ครับเดี๋ยวเรามาไล่กันต่อนะฮะเรื่องของแอมนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน ค่ะ
แต่เธอปฏิเสธตลอดข้อหานะ ซึ่งมันก็ย้อนไป ทุกข้อหาเลย
ก็อย่างที่ท่านทราบและติดตามข่าวมาตลอดวันนี้ก็พูดถึงกันทั้งประเทศนะฮะ
นี่ ค่ะ มันเริ่มจากคุณก้อย คุณก้อยที่เป็นเพื่อนของแอมที่ไปปล่อยปลาที่ท่าน้ำที่ราชบุรีด้วยกัน
แล้วก็เสียชีวิตไป หลังจากนั้นญาติญาติเขาตามหาไล่สืบสวนไล่หากล้องวงจรปิดไปบอกตำรวจไปฟ้องบิ๊กโจ๊ก ใช่ค่ะ
ขอให้ดูเรื่องของคดีให้หน่อยมีคนที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลอีกมากมายเยอะแยะไปหมด ค่ะ
จนแอมเนี่ยถูกออกหมายจับนะฮะถูกหมายสารเนี่ยแล้วตำรวจไปคุมตัวในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
เมื่อคืนนี้ ตำรวจเนี่ยส่งตัวมาที่กองปราบ อืม
แล้วสอบปากคำตลอดทั้งคืนค่ะนี่นะฮะคือความจริงตอนที่ถูกส่งตัวมา
ทนายความบอกโอ้โหยังไม่ได้สอบเลยผ่านไปห้าหกชั่วโมง อืม
ตำรวจบอกเดี๋ยวต้องอยู่ในขั้นตอนการเขียนเรื่องของคำลงคำร้องหรืออะไรต่างพวกนี้ก่อน
นี่นะฮะล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ตามรายงานระบุว่าแอมยังให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
และขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น เช้าวันนี้นะฮะ ค่ะ
พนักงานสอบสวนนำตัวแอมไปขอฝากขังที่สารอาญา
ถนนรัชดาภิเษก เนื่องจากการสอบสวนยังไม่เสร็จ
นี่คือภาพในช่วงที่พนักงานสอบสวน
คุมตัวแอมออกมานะครับนางสาวสรารัฐวัยสามสิบหกปี
เพื่อจะนำตัวไปฝากขังที่ศาล สังเกตจากสีหน้าแววตาแล้ว
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่า แอมนี่มีสีหน้าเคร่งเครียด
ดูเข้าไปในแววตาเนี่ยเหมือนกับมีน้ำตาด้วยนะ ร่างกายดูอ่อนล้าอิดโรย
ก้มหน้าตลอดปฏิเสธจะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
มีความกังวลอะไร อยากจะชี้แจงอะไรไหม มีความกังวลอะไร
พยักหน้าก็ได้นะแอมนะ มีความกังวลอะไรไหม แอมแอมพูดได้ไหม ถึงต้องเสียชีวิตพร้อมกัน แอมพูดสักนิดหนึ่งก็ได้ฮะทำไม่ทำ เราทำไหมครับแอม แอมทำไมฆ่าหลายคนจัง แอมเราทำจริงไหมสิบศพอะ นี่ฮะสิ่งที่ผู้สื่อข่าวพยายาม
ตะโกนถามบอกแอมทำจริงไหมสิบศพอะ อืม

ผู้ที่เสียชีวิตแล้วเขารู้จักกับแอมเนี่ยเขาเริ่มออกมา ตั้งข้อสงสัยกัน
คือใช้คำว่าทยอยออกมาเลยให้ข้อมูลแบบนั้นเลยอะค่ะ คือณวันนี้ถ้าเป็นข้อมูลจากทาง
บิ๊กโจ๊กที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยคือสิบเอ็ดศพ รวมคุณก้อย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่มีคนอื่นที่ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ศพแล้วอะ ไม่นับคนที่รอดชีวิตมาได้อีกนะ คือเกินสิบเอ็ดไปแล้วอะค่ะ
ทุกผู้ชมครับแล้วแต่ละคนเนี่ยการเสียชีวิตก็มีลักษณะคล้ายคล้ายกัน ค่ะ
คือรู้จักกับแอมนะเสียชีวิตด้วยอาการที่มีเรื่องของ ระบบหายใจ หัวใจ

บางคนบอกตอนที่ญาติเขาเสียชีวิต ร่างกายดูเขียวๆคล้ำๆเหมือนกับมันจะเกี่ยวข้องกับสารไซยาไนด์ เออ
ที่เธอใช้หรือเปล่า เล็บดำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหลายศพที่มีลักษณะแบบนี้อะ
แต่คดีที่ถูกจับและดำเนินคดีในขณะนี้คือคดีของคุณก้อย
คุณก้อยที่เป็นหญิงสาววัยสิบสองปีชาวกาญจนบุรี
ถ้าดูจากคำร้องของพนักงานสอบสวนที่ส่งไปขอฝากขังผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ
พนักงานสอบสวนขอคัดค้านการประกันตัวด้วยนะครับ
เนื่องจากเห็นว่าผู้ต้องหามีอดีตสามีเป็นตำรวจ
เกรงว่าจะไปข่มขู่พยานและยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานต่าง
แล้วหลังจากเกิดเหตุกรณีของคุณก้อยเนี่ย
ยังพบว่าผู้ต้องหาไปรื้อค้นบ้านพักของพยาน
เพื่อค้นหาพยานหลักฐานสำคัญเอาไปทำลาย
ประกอบกับมีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดกับผู้ต้องหา
เสียชีวิตในลักษณะเดียวกันอีกหลายราย
เกรงว่าหากผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวออกไปอาจจะหลบหนี
ซึ่งสารพิจารณาคำร้องแล้วก็อนุญาตให้ฝากขังได้
แต่วันนี้ไม่มีญาติไม่มีทนายความของแอม
ไม่มีใครมายื่นขอประกันตัวนะครับ
เจ้าหน้าที่รัชธรรมก็เลยคุมตัวแอมที่เป็นผู้ต้องหา
ไปควบคุมไว้ที่ทันทะสถานหญิงกลางนะครับ

ระบุพฤติการการก่อเหตุของแอมนะครับ
โดยสรุประบุว่าก่อนเกิดเหตุ
แอมออกอุบายนัดก้อยที่เป็นผู้เสียชีวิต

เพื่อจะพาผู้ตาย
ไปฆ่าเอาทรัพย์สินที่สาราประชาคม
ริมแม่น้ำแม่กรองจังหวัดราชบุรี

ใส่ในอาหารหรือเครื่องดื่มให้กับก้อยกิน
ก่อนที่ก้อยจะไปหมดสติในที่เกิดเหตุ
โดยแอมไม่เข้าไปช่วยเหลือ อีกทั้งภาพวงจรปิดยังสามารถจับภาพ
ขณะที่แอมเอาโทรศัพท์มือถือของผู้ตายไปด้วย หลังเกิดเหตุ คือวันเกิดเหตุคือสิบสี่เมษายน
ต่อมาวันที่สิบหกเมษายนวันนั้นคือญาติญาติของคุณก้อยเนี่ยเริ่มรู้แล้ว
ไปตามเจอรถไปเจอพวกกล้องวงจรปิดอ้าวไปกับแอมนี่หลังจากแอมปฏิเสธมาสองวัน
วันนั้นในคำร้องของพนักงานสอบสวนนะฮะสำนวนฝากขังเนี่ยระบุว่าแอม ได้เอาถุงดำ ซึ่งในกระปุก
ซึ่งภายในถุงดำมีกระปุกใส่โพแทสเซียมไซยาไนท์ที่เป็นสารพิษพร้อมกับสิ่งของอื่น
ซึ่งเป็นคนที่มาคบหาแล้วก็อยู่กินด้วยหลังจากเลิกกับอดีตสามีที่เป็นตำรวจ
แล้วแด้เนี่ยเสียชีวิตไปก่อนคุณก้อยนะฮะเสียชีวิตเมื่อสิบสองมีนาคมหกหก
แอมเนี่ยเอาเอกสารเหล่านี้ใส่ถุงดำไปฝากไว้กับผู้อื่น เพื่อเป็นการซุกซ่อน อืม
แต่สุดท้ายสามารถไปยึดเอามาได้ ซึ่งที่เอาไปฝากเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นแถวหมู่บ้าน
แล้วพอเขารู้ข่าวแอมเนี่ยโทรไปหาจะบอกให้เขาทำลายทิ้ง
แต่เด็กวัยรุ่นเนี่ยเขาบอกเขาเห็นข่าวแล้วเข้าไปให้ตำรวจ
นี่หรือเปล่าคือพยานหลักฐานที่ทำให้ตำรวจออกหมายจับฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนได้
นี่แหละมันพบพิรุษก็เลยไปขอสารในการออกหมาย
ซึ่งจากการตรวจพิสูจน์สารคัดหลังจากศพของคุณก้อยเนี่ยนะครับ
พบสารไซยาไนท์ในเลือดนะฮะ
ซึ่งเป็นปริมาณที่เป็นสาเหตุให้ผู้ตายเนี่ยถึงแก่ความตายได้
เชื่อว่าผู้ต้องหาเป็นผู้นำสารพิษไซยาไนท์ใส่ในอาหารหรือเครื่องดื่ม
ให้ผู้ตายบริโภคในช่วงเวลาที่ผู้ต้องหาอยู่กับผู้ตาย

นี่คือสำนวนการ ฝากขังนะฮะที่ส่งไปยังศาลนะครับในวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ ตำรวจนำตัวผู้ต้องหา
ส่งฝากขังที่ศาลและไม่มีญาติหรือทนายความมาประกันตัวเลยนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ถามไปยังทนายความของแอมนะฮะนางสาวทันพิชาเอกสุวรรณวัฒน์
เธอบอกว่าตอนแรกเนี่ย เตรียมหลักทรัพย์เอาไว้แล้ว
จะไปยื่นขอประกันตัวลูกความของเธอก็คือแอมค่ะ
เป็นเงินสดสี่แสนบาท แต่ภายหลังตัดสินใจไม่ยื่นประกันตัวดีกว่า
ทำไมอะคะ เนื่องจากอยากให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
ได้หาพยานหลักฐานอย่างเต็มที่ หากลูกความของเธอได้ประกันตัวออกมา
เดี๋ยวจะมาหาว่าลูกความเธอไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
คือลูกความเธอเนี่ยยืนยันความบริสุทธิ์นะเพราะฉะนั้นถ้าตำรวจคิดว่าผิดจริงเนี่ย
เอาเลยหาพยานหลักฐานให้เต็มที่เลย จะไม่ได้มาจะได้ไม่มาหากันว่าแบบโอ้โหออกมาแล้วเห็นไหม อืม
ไปทำลายหลักฐานนู่นนี่นั่น แล้วเดี๋ยวไปสู้กันในชั้นศาลอย่างเต็มที่

ไปฝากขังเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะฮะ ถ้าย้อนไปดูเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา คือเมื่อวานนี้เนี่ยแอมพอถูกจับแถวศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ ก็ถูกคุมตัวมาสอบที่สโมสรตำรวจวิภาวดี ที่บิ๊กโจ๊กมีศูนย์บัญชาการอยู่ตรงนั้น แล้วก็ถูกส่งมากองปราบช่วงเย็นๆเที่ยงคืนเนี่ยนี่คือ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เที่ยงคืนนะครับแอมนี่เครียดจัดนะฮะความดันโลหิตนี่สูงนะฮะถึง๑๗๐ถึงสองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรประหลอด
จนพนักงานสอบสวนต้องประสานกู้ชีพให้มารับตัวไปส่งโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ทางโรงพยาบาลก็นี่ฮะให้น้ำเกลือดูแลจนอาการดีขึ้น
แล้วช่วงตีสี่ก็ถูกส่งตัวกลับมาที่กองปราบราม
ทนายความของแอมบอกว่าแอมท้องอยู่ใช่ไหม
แต่ทนายความบอกไม่รู้เหมือนกันว่าท้องกี่เดือน
ทนายความบอกว่าแอมป่วยเป็นความดันโลหิตสูง
หลังถูกจับถูกคุมตัวเลยเกิดความเครียด

ส่วนเรื่องคดีความยืนยันว่าตัวของเธอก็คือทนายความไม่มีความกังวลเรื่องคดีนะฮะ
แต่ตัวลูกความมีความกังวลเล็กน้อย
เมื่อคืนนี้ยังมีรายงานว่า ทางตำรวจเนี่ยนะครับ ได้เชิญอดีตสามีที่เป็นตำรวจระดับรองภูมิกับ
ของแอมมาให้ปากคำด้วยนะฮะ ค่ะ
ซึ่งอดีตสามีของแอมที่เป็นตำรวจบอกว่า ได้หย่ากันไปตั้งแต่เมื่อปีหกห้า
แต่ยังไปมาหาสู่กันบ้างเพราะว่ามีลูกด้วยกันเนี่ยสองคน
จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าแอมไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งอดีตสามีบอกนะ
แต่มีเงินใช้ตลอดโดยที่อดีตสามีก็ไม่รู้ว่าแอมไปเอาเงินมาจากไหน
แต่ก่อนหน้าที่จะแยกทางกันแอมเนี่ยขอให้อดีตสามีไปกู้เงินสวัสดิการมาให้สองครั้ง
รวมแล้วสองล้านกว่าบาท โดยตอนนี้อดีตสามียังต้องใช้อยู่
แล้วจากการสืบสวนเนี่ยพบว่าผู้ต้องหามักอาศัยความเป็นภรรยาตำรวจ
แฝงตัวไปอยู่ในวงการต่างเพื่อชักชวนผู้อื่นไปร่วมทำบุญหรือร่วมเล่นแชร์
ธรรมนองเดียวกันในหลายคดีซึ่งในทุกคดีทรัพย์สินหรือโทรศัพท์มือถือของผู้ตายจะหายไป
ทำให้ไม่มีหลักฐานการติดต่อระหว่างทั้งสองฝ่าย

เป็นรถที่แอมขับไปศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ
เมื่อวานนี้ ถูกต้องแล้วก็ถูกจับ วันที่โดนจับใช่ไหม
เพื่อจะดูว่าในรถมีร่องรอยหลักฐานอะไรเกี่ยวกับสารเคมีต่าง
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคุณก้อย
หรือผู้เสียชีวิตคนอื่นที่ญาติเขาออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับผู้ตายหรือไม่อย่างไร
ทีนี้หลายคนเนี่ยตั้งคำถามแล้วว่าแบบนี้นี่คือฆาตกรต่อเนื่องหรือเปล่า
ต้องบอกว่าเราคงยังพูดคำว่าแอมเป็นฆาตกรต่อเนื่องอาจจะยังไม่ได้

คดีหลักคือคดีของคุณก้อยเธอก็ปฏิเสธ

แต่ถ้าเอาคดีที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับแอมเนี่ย
เขาออกมาเปิดเผยเลยนะคะว่าตอนนี้มีคนตายที่มีประวัติเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับแอมเนี่ยสิบเอ็ดศพด้วยกัน
และที่ไม่ตายและเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับแอมเนี่ยสองคนนะคะ
ซึ่งวันนี้มีผู้รอดชีวิตหนึ่งคนเป็นผู้หญิงค่ะ

นี่คือเคสทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคุณแอมและเสียชีวิต
อันนี้จากที่บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์ยืนยันนะฮะ

ในสองมาให้ปากคำแล้วคือคุณปลา
แล้วมีคนเนี่ยเขาแจ้งเข้ามาเพิ่มเติมว่าญาติเขาก็เสียชีวิตอีก
ตอนนี้เป็นสิบสองแล้วแต่ถ้ายึดจากบิ๊กโจ๊กเนี่ยคือสิบเอ็ด

เรียงไปเลยนะคะคนแรกค่ะคือคุณฟ้าอายุสามสิบสี่ปี
เสียชีวิต สิบสาม ธันวาคมปี หกสาม สาเหตุคือกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ
เสียชีวิตที่บ้านพักของตัวเองในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม

คนที่สองคุณบีอายุสามสิบห้าปีคนนี้เป็นเพื่อนสนิทของแอมตั้งแต่มัธยม
เสียชีวิตหกมกราคมปีหกสี่สาเหตุคือหลอดเลือดหัวใจตีบ
เสียชีวิตในบ้านพักอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
เงินจากบัญชีธนาคารของคุณบีถูกโอนเข้าบัญชีของแอมหกหมื่นบาท
คนที่สามผู้กองนุ้ยอายุสามสิบหกปีคนนี้เป็นยศร้อยตำรวจเอกนะคะ
เสียชีวิตสิบสิงหาคมปีหกห้าสาเหตุระบบไหลเวียนโลหิตและการหายใจล้มเหลว
ผู้กองนุ้ยเป็นคนออกทุนให้แอมเล่นแชร์
คนที่สี่นี่เคสใหม่นะคะ ครับ คุณรจรินหรือว่าคุณน้อย

เสียชีวิตสิบสิงหาคมปีหกห้าสาเหตุคือเลือดเป็นกรด
มีอาการชัก เพื่อนเพื่อนเขาเรียกกันว่าเจ๊น้อย
เจ๊น้อยเนี่ยชักในตลาดมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครแล้วส่งโรงพยาบาล
คนที่ห้าคุณจุ๋มเสียชีวิตสิบห้าสิงหาคมปีหกห้า
แต่เสียชีวิตในบ้านพักอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
คนที่หกนี่ก็เคสใหม่ค่ะคุณตายเป็นข้าราชการในพื้นที่เมืองนครปฐม
เสียชีวิตสิบกันยายนปีหกห้ารอตรวจสอบสถานที่เสียชีวิตอยู่
แล้วก็สาเหตุการเสียชีวิตอยู่รอครอบครัวมาให้ข้อมูลนะคะ
ครับ คนที่เจ็ดคุณกันนิกาอายุสี่สิบสี่ปี
เสียชีวิตสิบสองกันยายนปีหกห้าสาเหตุคือเลือดออกในสมอง
ที่ปั๊มแห่งหนึ่งวงเวียนโพธารามจังหวัดราชบุรี
เงินในบัญชีของคุณตาย ขออภัยคุณกันนิกานะคะ
เงินในบัญชีของคุณกันนิกาเนี่ยถูกถอนออกไปสามแสนบาท
และมือถืออีกหนึ่งเครื่องสร้อยคอและสร้อยข้อมือทองคำ
ศูนย์หายไปอีกอย่างละเส้น โดยคุณกนิกาเนี่ย
เขาเอาทองรูปภัณฑ์น้ำหนักประมาณสามสิบบาทไปให้แอม
เพื่อลงทุนทำธุรกิจเงินกู้และวงแชร์ ตอนนี้ไม่รู้ทรัพย์สินอยู่ไหน
ที่เมื่อวานเราคุยกับลูกสาว แล้วก็สามีใช่ไหม ใช่
ใช่ที่บอกวันนั้นจะไปถ่ายทงถ่ายทองแล้วจะไปขายต่ออะไรกันด้วย
ใช่ค่ะ คนที่แปดนี่ก็เคสใหม่ค่ะ
คุณผุศดีหรือว่าครูออสนะคะเสียชีวิตยี่สิบพฤศจิกายนปีหกห้า
สาเหตุคือระบบหายใจล้มเหลวเสียชีวิตอยู่ในห้องนอน
ที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
คนที่เก้า ในแด้สามีใหม่ของแอม
หลังจากที่เลิกจากสามีที่เป็นรองผู้อำกับ ครับ
อายุสามสิบห้าปีเสียชีวิตสิบสองมีนาคมปีนี้ค่ะ

เสียชีวิตในห้องพักที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ทรัพย์สินที่ศูนย์หาย คือสร้อยคอทองคำ
สร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักรวมแปดบาท
พระเครื่องหนึ่งแสนบาทและเงินสดอีกจำนวนนึง
คนที่สิบพันธุ์ตำรวจตรีหญิงนิพาหรือสารวัตรปู
เสียชีวิตหนึ่งเมษายนที่ผ่านมานี้เอง
สาเหตุคือระบบไหลเวียนโลหิตและการหายใจล้มเหลว
ที่เมื่อวานนี้เราได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เธอนั่งเก้าอี้เหมือนนั่งพักแล้วร่วงลงมาเลย

แล้วแอมก็อยู่แถวนั้นแต่หมุนไปหมุนมา

ทรัพย์สินที่ศูนย์หายคือเงินสดหนึ่งหมื่นบาท
และมีเงินจากบัญชีธนาคารถูกถอนออกไป หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท

ส่วนใหญ่อายุประมาณนี้คือสามสิบต้นถึงกลางแค่นั้นเอง
ก็เป็นเพื่อนกับแอมรู้จักกับแอมรุ่นเดียวกันนั่นแหละ

นางสาวสิริพรหรือคุณก้อยก็คือเคสล่าสุดนี้แหละ
คุณก้อยเสียชีวิตสิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
อาการหัวใจวายเฉียบพลันที่ท่าน้ำบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ทรัพย์สินศูนย์หายคือกระเป๋าแบรนเนมหนึ่งใบ
มือถือหนึ่งเครื่องเงินสดห้าหมื่นบาท
รู้จักกับแอมจากการเล่นแชร์และยืมเงิน
คือตำรวจเนี่ยระบุว่าสาเหตุการตายของผู้ที่รู้จักกับแอม
ในหลายเคสเนี่ยนะรวมทั้งคุณก้อยด้วยเนี่ยมีอะไรที่คล้ายกัน
ก็คือกินข้าวกินน้ำรู้จักแอมไปกับแอม
แล้วก็อยู่ดีก็เสียชีวิตยังหาสาเหตุไม่ได้
ศพก็มีร่องรอยเขียวคล้ำตามมือตามเท้าตามเล็บ
ซึ่งตำรวจระบุว่าสาเหตุของการลงมือเนี่ยมีอยู่สองสาเหตุ
หนึ่งคือต้องการล้างหนี้กับสองประสงค์ต่อทรัพย์
แต่มันต้องไปขยายผลก่อนนะฮะเพราะหลายคดีเนี่ยมันเกิดขึ้นหลายปี
แล้วแทบจะทุกศพนะฮะชาปนกิจหมดแล้ว
ยกเว้นคุณก้อยตอนนี้ที่ตำรวจเนี่ยเขาอายัดร่างเอาไว้ก่อน
เนื่องจากคดีทางญาติเขาต้องการขอความเป็นธรรม

วันนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
ได้รับการติดต่อ มาจากสามีของ ทางผู้กองนุ้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเราได้รับการติดต่อจากคุณรอยนะคะ
สามีของร้อยตำรวจเอกหญิงนุ้ยหรือว่าผู้กองนุ้ย
เป็นตำรวจฝ่ายการเงินสพชุมแพรและสพภูผาม่าน
เขาบอกว่ามันมีวงแชร์แล้วก็ปล่อยเงินกู้ให้ข้าราชการตำรวจหลายสิบนาย
ซึ่งผู้กองนุ้ยหรือภรรยาของเขาเนี่ยไปรู้จักกับแอมโดยบังเอิญ
ที่โรงแรมเอเชียย่านปฐุมวันที่กรุงเทพนี่แหละ
หลังจากนั้นก็คุยกันมาตลอดหกเจ็ดเดือนเลย
แล้วก็เสียชีวิตไปเมื่อต้นปีหกหนึ่ง
ซึ่งข้อมูลถ้าสมมุติว่าดูจากข้อมูลหลักฐานเชื่อมโยงเนี่ย

ล่าสุดก็มีรายงานอีกนะคะว่ามีญาติของผู้ตายในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นประสานเข้ามาอีก
บอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นอดีตในจ้างและเจ้าหนี้ของแอม
เสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวหลังนัดพบกับแอม
ซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นปีหกศูนย์
อันนี้พนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวให้ญาติเนี่ยเดินทางมาให้ข้อมูลที่สโมสรตำรวจด้วย

ถ้าสมมุติว่าเคสนี้เชื่อมโยงอีก จะเป็นศพที่สิบสี่หรือเปล่า อ่า
คือผู้กองนุ้ยที่สามีของผู้กองนุ้ยติดต่อกับทีมข่าวของเราแล้วก็แจ้งเหตุว่า
สงสัยว่าจะใช่หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
จะอยู่ในเนี่ยฮะกลุ่มของผู้ที่เสียชีวิตโดยรู้จักกับแอมเนี่ย
ชื่อเนี่ยชื่อเล่นก็คือนุ้ยเหมือนกับ
ร้อยตำรวจเอกหญิงการดาที่ท่านก็ชื่อนุ้ยเหมือนกัน
แล้วเป็นผู้กองเหมือนกันก็เลยเป็นผู้กองนุ้ยเนี่ยสองสองคนนะฮะ

นี่นะฮะแล้วก็มีที่ขอนแก่นมาอีกนะ
ที่ขอนแก่นมาอีกค่ะเขาบอกว่าเป็นเจ้าหนี้แล้วก็เป็นอดีตในจ้างของแอม
เอาเป็นว่าถ้าที่บิ๊กโจ๊กระบุเอาไว้คือสิบเอ็ดแต่มีคนแจ้งมาอีกสอง
เป็นสิบสาม สิบสี่แล้วด้วยซ้ำนะณขณะนี้นะสิบสามแล้วนะครับ
ไม่รวมผู้รอดชีวิตมาได้อีกสอง
และยังต้องตรวจสอบนะครับทุกผู้ชมครับ
คือทนายความของของแอมเนี่ย ยืนยันว่าลูกความของเธอไม่ได้เป็นเท้าแชร์

วิตเขาบอกเขามีหลักฐานกันเยอะแยะไปหมดหลักฐานก็คือการการพิมพ์การส่งข้อมูลเรื่องการเล่นแชร์กันนะแล้วแอมเป็นเท้าแชร์ คนในวงแชร์เนี่ยของแอมเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วสามนะฮะ ยังเหลืออีกสองที่อยู่ในชื่อในวงแชร์ซึ่งยังติดต่อไม่ได้ ชื่อแต๋วกับชื่อมิ้ง นี่ฮะ
แต่ถ้าฟังจากรายการข่าวใส่ไข่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา พี่หนุ่มกรรชัยบอกคนที่ชื่อแต๋วเนี่ยติดต่อมาหาพี่หนุ่มแล้ว บอกเธอยังอยู่ แต่คุณมิ้ง ยังติดต่อไม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร คุณมิ้งถ้า ค่ะ
คนหนึ่งเป็นหญิงสาวที่ชื่อคุณปลา สองคนนี้รู้จัก ค่ะ

และยังไม่ตาย นี่คือคุณปลานางสาวการติมา
เธอบอกเห็นข่าวแล้วโชคดีเหลือเกินที่เธอยังไม่ตายรอดชีวิตมาได้
วันนี้เธอมาที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีนะครับ
เพื่อมาให้ข้อมูลกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรหรือว่าบิ๊กโจ๊ก
กรณีที่ถูกแอมเนี่ยเอาสารไซยาไนท์เนี่ยให้กินเหมือนกัน
นี่คุณเนติชาวก็เลยได้คุยกับคุณปลานะฮะ
คุณปลาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปีที่แล้ว๒๔กันยายนปีหกห้า
วันนั้นแอมนัดเธอให้ไปกินข้าวที่ร้านอาหารในห้างแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี
ซึ่งตอนนั้นเธอเองก็เพิ่งหายจากโควิดแล้วก็ยังไออยู่ด้วย
แอมก็เลยเอายาแก้ไอแบบแคปซูลมาให้กิน บอกนี่เป็นยาสมุนไพรนะ
มันรักษาโรคอาการเรื้อรังจากโควิดได้ เชื่อไหมฮะ
คุณปลาบอกกินยาแคปซูลสมุนไพรของแอมเข้าไปแค่ครึ่งชั่วโมง

มือเท้าชา หายใจไม่ออก เธอรีบโทรหาสามีทันที
เพราะตอนนั้นที่ไปหาแอมเนี่ยเธอไปคนเดียว
แล้วแอมอะพอเห็นเธอมีอาการอย่างนี้
เชื่อไหมพอให้กินแคปซูลไปแอมแอมปลีกตัวไปก่อน
เลยรีบโทรหาสามีสามีก็เลยบอกเอางี้เดี๋ยวจะไม่ทัน
ยังไงโทรเรียกแบบโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าก่อนเลย

จากนั้นรถพยาบาลก็มารับนะครับ
พอไปถึงห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล

หัวใจหยุดเต้นทันทีนะฮะ
แพทย์ช่วยปั๊มหัวใจขึ้นมาได้นะครับ
นี่คือแปลว่าถึงมือหมอทัน
คิดดูถ้าตอนนั้นเนี่ยแอมไปแล้วนะ
แอมบอกแอมมีธุระแอมไปก่อน
ถ้าโทรหาสามีแล้วสามีไม่บอกให้โทรเรียกหนึ่งหกหกเก้าก่อน

ท่านผู้ชมครับตอนนั้นเนี่ยคุณปลาบอกว่า
แพทย์เนี่ยสงสัยเรื่องอาการมาก
ถามเลยบอกไปกินยาอะไรเข้ามา

เพราะไอ้แคปซูลแก้โควิดแก้ไอที่แอมให้เนี่ย

หมอก็รักษาโดยให้น้ำเกลือ
เพื่อขับสารพิษออกจากร่างกายทางปัสสาวะ

ตลอดช่วงเวลาที่รักษาตัวที่โรงพยาบาล

คือจะบอกว่าไม่รู้ข่าวก็อาจจะไม่รู้ข่าวก็ได้
แต่เพิ่งนัดเจอกันกินข้าวกันเมื่อกี้นี้
จะไม่ทักทายไม่โทรหาไม่ติดต่อเลยเหรอ
เพราะว่าเคสก่อนที่ว่าเป็นเพื่อนสนิทพี่สนิท
แม้กระทั่งอดีตคนคบหาที่เป็นพ่อของลูก

นี่ถามว่าแล้วคุณปลาเนี่ยรู้จักกับแอมได้ยังไง
คุณปลาบอกว่า แอมเนี่ยเป็นเมียของตำรวจ

คุณปลาก็เลยรู้จักกับแอมในแวดวงของเมียตำรวจนี่แหละ
แล้วช่วงที่รู้จักกันเนี่ยรู้จักกันมานานนะฮะหกปีนะฮะ
คุณปลาเนี่ยบอกคุณปลาจะเรียกแอมว่าคุณนาย
อ่าเรียกคุณนาย ใช่ เขาเป็นเมียรองผู้กำกับใช่ไหม
ก่อนที่แอมจะยื่นยาแก้ไอให้กินในวันนั้น

แอมได้ชวนไปเล่นแชร์วงเดียวกับผู้กองนุ้ยที่เสียชีวิต
หลังจากผู้กองนุ้ยเสียชีวิต แอมมาบอกขอยกเลิกการเล่นแชร์วงนี้นะ
ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะหลังจากนั้นก็มีการโอนเงินคืนให้
แล้วก็เปลี่ยนจากการเล่นแชร์มาเป็นยืมแทน ยืมสองแสนห้า อ๋อเป็นยืมเงินแทน
แล้วได้คืนมาแค่หกหมื่นยังค้างอยู่อีกเยอะ
ตอนแรกเนี่ยไม่ติดใจกับอาการในวันนั้นเลย
จนกระทั่งเห็นข่าวนี่แหละเห็นข่าวของคุณก้อย
แล้วก็ต่อเนื่องด้วยใครอีกหลายคนลักษณะรู้จักแอมแล้วก็ถูกวางยาฆ่า
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือในวันนั้นเราก็เป็นเจ้าหนี้เขาเหมือนกันเนี่ย
เราแบบมีอาการแบบนั้นเลยเอาลองฟังดูนะฮะ
กินพี่ก็กินเดี๋ยวนั้นเลยเพราะว่าเราเรา ไม่ได้ทันคิดอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ก็คือก่อนหน้านั้นคือน้องเขาจะเอายาพวกยาสมุนไพรอะไรพวกนี้มาให้กินอยู่แล้ว
พวกยาแก้โควิดอะ ครับ อ่าจ้ะก็เลยกิน
พอหลังจากที่กินเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปกินข้าวกันต่อ
น้องก็ขอตัวว่าเดี๋ยวไปซื้อของก่อนซื้อของซื้อของให้ลูกเราเริ่มหายใจไม่

พอพอจอดรถเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็โทรหาน้องว่าแอมแอมพี่อะหายใจไม่ออกแอมอยู่ตรงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย น้องเขาก็บอกว่าพี่ป้าหนูอะ ออกมาผิดทางก็รู้แล้วว่าตัวเองเริ่มไม่ไหวแล้วเพราะ ครับ
ทุกผู้ชมครับเราได้คุยกับตำรวจหญิงอีกท่านหนึ่งนะฮะ

เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตนะฮะ อ่านี่ฮะก็คือคุณปลากับ อ๋ออีกคนนึงใช่ไหม
ตำรวจหญิงท่านนี้นะครับค่ะต้องบอกเลยว่ารอดมาได้เนี่ย
ไม่ใช่สายมูอะไรทั้งสิ้นนะฮะตำรวจหญิงท่านนี้นะครับ
บอกว่ารู้จักกับแอมเพราะว่าอยู่ในแวดวงของตำรวจด้วยกัน
แอมก็เป็นเมียตำรวจส่วนเธอเนี่ยเป็นตำรวจช่วงแรกแรก
แอมมาเจอกันรู้จักกันทำดีด้วยทุกอย่างคอยช่วยเหลือเพื่อนในกลุ่ม
เออคล้ายคล้ายกับทำให้สนิทอ่ะให้ตายใจอ่ะให้ไว้ใจอ่ะอ่า
จนกระทั่งแอมเนี่ยมาขอยืมเงินเธอ สามแสน นี่ไง
ยืมทีนี่ยืมเยอะเหมือนกันนะคะแต่ละคน พอให้ยืมไป
เคสนี้นะคืนมาแสนห้าเหลือ เหลือครึ่งหนึ่ง
เหลือแสนห้าที่เป็นหนี้อยู่ทีนี้นี่แหละ แอมเริ่มแล้วนะ
แอมเริ่มชวนไปทำบุญปล่อยปลา ไปหาที่ทำบุญแบบสายมูต่าง
ชวนไปดูดวงก็มี แต่ตำรวจหญิงท่านนี้ ไม่ไปนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าเธอบอกเธอไม่ใช่สายมูไม่เชื่อเรื่องดูดวงด้วย
แล้วไม่ชอบตื่นเช้าด้วย ไป ทำบุญต้องไป เช้าไง อ๋อนี่ไงอ้าว กลายเป็น ข้อดี
บางทีไปทำบุญต้องชวนไปเช้า การตื่นสายกลายเป็นข้อดีไปเลยทีนี้
อาจจะเป็นความโชคดีนะก็เลยแบบไม่ไปทุกครั้งเลยที่แอมชวน
อืม จากนั้นเมษายนที่ผ่านมา ก็เริ่มทวงเงินที่เหลือแล้ว
ทวงอย่างหนักด้วยเหลืออีกแสนห้าไม่ได้คืนสักที
ขณะที่ตัวแอมเองเริ่มมีพฤติกรรมแปลกแล้วเพราะว่าชวนไปไปทำบุญอะไรก็ไม่ไปเลยใช่ไหม
ไปดูดวงก็ไม่ไปแต่เริ่มรบร้าวหนักขึ้น
อย่างอื่นก็ได้จะชวนไปทำกิจกรรมอะไรที่แบบไปกันแค่สองคนเนี่ยหนักขึ้น
พอบอกไม่ไปไม่ไปยังไงก็ไม่ไปแต่ต้องการเงินคืนนั่นแหละขอเงินคืน
แอมส่งรูปตัวแอมเองร้องไห้มาให้ดู แล้วจะขอมาหาที่บ้าน อุ้ย
บอกทะเลาะกับสามีมา ทะเลาะอย่างหนักทะเลาะหนักมาก
สามีไล่ออกจากบ้าน แต่ด้วยความโชคดีหรือยังไร
ตำรวจหญิงท่านนี้ บอกยังไงก็ไม่ให้แอมมาหาที่บ้าน โอ้
จนกระทั่งมีข่าวของคุณก้อย แล้วมีข่าวของใครอีกหลายๆคน ขนลุกเลยนะ
ก็เลยนี่แหละ รู้สึกว่าเอ๊ะหรือตัวเราก็เกือบจะตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน
ซึ่งตำรวจหญิงท่านนี้นะฮะเชื่อว่าคุณก้อยเนี่ยต้องเป็นกรณีที่มีเรื่องเงินทองอะไรกับแอมเนี่ยแหละ
แล้วแอมเนี่ยอยากจะหาเงินมาใช้หนี้รายอื่นแล้วก็เลยลวงคุณอ้อยไปเพื่อจะเอาทรัพย์สินของคุณก้อยหรือเปล่า
ก็เป็นอย่างที่ตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้คือหนึ่งฆ่าล้างหนี้กับสองประสงค์ต่อทรัพย์ ครับ
คือถ้าเกิดสมมุติว่าทุกศพที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงเนี่ยมันเกิดเป็นฝีมือของเขาจริง
คือเป็นการแบบยืมคนนี้ไปใช้คนนั้นแล้วฆ่าล้างหนี้อย่างนั้นเหรอ
แต่ไอ้วิธีการเนี่ยมันถือว่าโอ้โหถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงนะ
คนเราจะทำแบบนี้จนรู้สึก รู้สึกเป็นเรื่องปกติโดยที่ ทำตลอดเลยอย่างนี้เหรอ
จะต้องมีคนตายอีกกี่คนนะ เออแล้วในความรู้สึกมันโอ้โห
ล่าสุดค่ะหลังจากที่ข่าวเรื่องคุณก้อยเนี่ยถูกพูดถึงไปทั่ว
มีแม่คนนึงค่ะติดต่อทีมข่าวมาบอกว่าแม่เองก็ติดใจครับ
ลูกสาวแม่ตายไปเมื่อเจ็ดปีก่อน เจ็ดปีก่อน เจ็ดปีแล้วเหรอ
แล้วลูกสาวแม่เป็นเพื่อนสนิทกับแอมนี่คือผู้ที่เสียชีวิต
ซึ่งเคสนี้ยังไม่ได้นับรวมใน สิบเอ็ด เคสที่บิ๊กโจ๊กแถลงนะคะ อ่า
นี่คือคุณซายมณฑาทิพย์ค่ะคุณแม่คือคุณแม่รัฐดานะคะ
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าลูกแม่ตายหลังเจอแอมแค่วันเดียว
แม่เล่าบอกว่าซายเนี่ยอายุสามสิบเจ็ดปีเสียชีวิตเจ็ดกรกฎาคมปีห้าแปดที่กรุงเทพ
คุณหมอระบุสาเหตุการตายคืออาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
การใช้ชีวิตของลูกสาวแม่หรือว่าซายเนี่ยส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพ
ซายเนี่ยสนิทสนมกับแอมเรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทก็ได้ แล้วชอบทำบุญ ครับ
ก็จะมีแอมไปทำบุญด้วยตลอดเลยซึ่งตลอดระยะเวลาที่คบหาเป็นเพื่อนกันเนี่ย
ลูกแม่เนี่ยคอยช่วยเหลือแอมในทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเงิน
เนี่ยชอบมายืมเงินลูกแม่ตลอดเวลาแล้วแต่ละครั้งที่ยืมไม่ใช่ยืมน้อยนะ
ครั้งละห้าหมื่นขึ้นไป ยืมหลายครั้งแต่ไม่เคยใช้คืนสักครั้งเดียว
แล้วลูกแม่ก็ไม่เคยบ่นไม่เคยทวงคืนด้วย
การตายของลูกแม่คือลูกแม่เนี่ยไปอยู่กับสามีที่ต่างประเทศมาสามปี
วันที่ลูกแม่เดินทางกลับมาประเทศไทย แอมอาสาไปรับลูกแม่จากสนามบิน
หลังจากนั้น แม่ติดต่อลูกไม่ได้เลยประมาณ สองถึงสาม วัน
แล้วตำรวจก็โทรมาแจ้งแม่ว่าลูกแม่ตายแล้ว
สภาพศพคือน้ำลายฟูมปากและมีเลือดออกปาก
เคสมากนะคะที่เจอแบบนี้คือสภาพศพน้ำลายฟูมปากและเลือดออกปาก
ทีนี้ระหว่างการจัดงานศพให้ลูกจนถึงวันชาปนกิจ
แอมไม่เคยมาร่วมงานหรือแสดงความเสียใจเลย
กับเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนที่ให้ยืมเงินครั้งละมากกว่าห้าหมื่น
และไม่เคยทวงเลยครับแอมไม่เคยมางานศพไม่เคยมางานเผา
และไม่เคยแสดงความเสียใจพอเสร็จงานศพแม่นี่แหละที่เป็นคนโทรไปหาแอม
แม่จะโทรไปถามเรื่องทรัพย์สินของซายลูกสาวแม่
แต่แอมพูดจาไม่ดีใส่แม่อ้างบอกว่าสามีของซายอะ
ให้แอมเอาทรัพย์สินไปประมูลขายแล้วแอมตัดสายแม่ทิ้งเลย ครับ พยักหน้าก็ได้นะแอมนะ มีความกังวลอะไรไหม
หัวหน้ารอปภที่อยู่เรือนรักพิเน่เขาถ่ายไว้นะ
ตกเตียงลงมาน้ำลายฟูมปากเลือดออกมาเป็นกองนอนตะแคง

ก็ในมือเขาจะมีได้จับได้แล้วมีพระ

พองานศพเสร็จเอาไอ้สมุดที่อยู่ในเซฟประตูเซฟอะนะ
มีเรื่องเงินทุกคนเลยแต่คิดว่าเป็นแอม
แอมอยู่คนสุดท้ายคิดว่าเป็นแอม

คือแม่เล่าย้อนให้ฟังด้วยนะคะว่า
เวลาลูกสาวแม่ก็คือซายพูดถึงแอมให้ฟัง

ซายจะเล่าเสมอเลยว่าเนี่ยแม่รู้ไหมแอมนี่เป็นคนดีมากเลยนะ
เลี้ยงน้ำเลี้ยงอาหารดูแลดีที่สุดเลย
ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยแอมกับซายอยู่ใกล้กันอาศัยอยู่ใกล้กัน
แม่เองก็รู้จักกับแอมดีก็พูดคุยกันดี
ลูกแม่ยังเคยเล่าเลยด้วยว่าเล่นแชร์ด้วยกันแต่ไม่ได้ลงรายละเอียด
ว่าใครเป็นเท้าหรือว่าเล่นวงไหน
จากวันนั้นเจ็ดปีก่อนจนถึงวันนี้
แม่เองยังคงคาใจต่อสาเหตุการตายของลูกสาวแม่มาตลอดเจ็ดปีเต็ม
จนแม่มาเห็นข่าวคุณก้อยนี่แหละ
แล้วก็เห็นข่าวว่าแอมเนี่ยถูกดำเนินคดี
ข้อหาฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อนโอ้โหแม่นี่แบบคิดเลยอะ
และยิ่งมีเคสอื่นออกมาบอกว่าเจอแอมเป็นคนสุดท้ายรู้จักกับแอม
แล้วก็เสียชีวิตลักษณะคือเหมือนลูกแม่คือจบชีวิตแบบฉับพลัน
แม่คิดเลย ว่าสิ่งที่แม่สงสัยมาตลอดเจ็ดปีเต็ม มันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
แม่บอกแบบนี้นะคะว่าถ้าวันนี้แอมมาอยู่ตรงหน้าแม่
ยกมือไหว้ขอโทษหรืออโหสิกรรมจากขออโหสิกรรมจากแม่
แม่ยินดียกโทษให้นะแต่ขอให้แอมได้รับโทษตามที่กระทำ
ให้ถึงที่สุด ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ย
แม่ของคุณซายให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ บอกว่าแอมเนี่ย ค่ะ
ให้ทรายหรือว่าคุณมณฑาทิพย์ เซ็นยกให้เป็นผู้จัดการมรดกบ้าน
สองหลังนะฮะโอ้โห ซึ่งเงินจำนวนตรงนี้เนี่ย เท่ากับ
ว่าแอมเนี่ยได้มรดกไปนับล้านนะฮะบ้านสองหลังนะครับ
แล้วก็มีคุณไก่ใช่คุณไก่เป็นญาติของคุณซายที่ตายเนี่ยนะคะ
ก็ยังบอกด้วยว่าแอมมาบอกกับแม่และครอบครัว
ว่าทรายตายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรฮะไปทำศัลยกรรมค่ะ
แต่ไม่ตรงกับที่ไปบอกคนอื่นนะบอกว่าซายตายเพราะทำศัลยกรรม
คือคุณไก่คนนี้ที่เป็นญาติคุณซายเคยอยู่แฟลต์ตำรวจเหมือนแอมก็เลยรู้จักแอม
ที่ผ่านมาเท่าที่เห็นพฤติกรรมของแอมก็คือว่า มักจะเลือกคบคนที่มีฐานะ
แอมเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้ายค่ะเวลาหงุดหงิดโมโหจะทุบตีทำร้ายลูก
ถึงขั้นจับลูกเหวี่ยงกับพื้นก็มี นี่ข้อมูลจากคุณไก่นะครับ
และก่อนที่ซายจะเสียชีวิตเนี่ยสามีชาวต่างชาติของซาย
โอนเงินมาให้ซายเท่าไหร่รู้ไหม

ล้าน หลังจากนั้นซายตายเลย
คุณไก่เลยบอกว่าแบบแอมน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายหรือเปล่า
คือถ้าฟังจากข้อมูลของบุคคลต่างเนี่ย
นั่นเท่ากับว่าการเสียชีวิตของแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย
ที่ใกล้ชิดกับแอมรู้จักกับแอมเนี่ย
แล้วอย่างคุณก้อยเนี่ยอืม
กว่าที่แอมจะยอมรับว่าไปเจอกับคุณก้อย

พอมีอาการแล้วแอมไปเลยแอมไปเลย
หรือภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นอยู่หลายเคส
ใช่ ค่ะ แต่เธอก็ยังยืนยันปฏิเสธอยู่นะฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือทนายความของแอมเนี่ย
ออกมาบอกกับสื่อมวลชนบอกว่า
ขอชี้แจงแทนลูกความเธอหน่อย

ญาติพี่น้องครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต
เขาเอาหลักฐานมาโชว์เลยนะฮะ
มันมีวงแชร์ที่แอมเป็นเท้าแชร์จริงนะครับ
เดี๋ยวดูแชทนี้เลยนะฮะ
นี่ แอมส่งไปพูดคุยกับ หนึ่งในเหยื่อ เมื่อสี่สิงหาคมปีหกห้า
ชวนมาร่วมวงตั้งตั้งวงแชร์ โดยแจ้งรายละเอียดของแชร์วงนี้นะครับ
นี่ตามหน้าจอเลยนะฮะ เงินต้น หนึ่งแสนบาท ต้องส่งทุกวันศุกร์
ส่งมือละหมื่นห้าเปียส่งดอกให้เท้าอั้นดอกสี่พัน อ่าผมก็ไม่ค่อยสันทัด อืม
เรื่องวงแชร์ซะด้วย เอาเป็นว่ารายละเอียดเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม ในวงแชร์มีอยู่เจ็ดคน ค่ะ
เท้าจ้า ซึ่งตามรายงานตามข้อมูลบอกว่าเท้าเนี่ยก็คือแอมนั่นแหละนะฮะ
แล้วในวงแชร์คนที่สอง

พี่น้อยผักนะฮะเดี๋ยวขอขอดูหน้าวงแชร์ที่เป็นข้อมูลอีกหน่อยหนึ่งก่อน
อันซ้ายมือเนี่ยนะฮะหนึ่งเท้าจ้าก็คือแอมค่ะสองพี่น้อยผัก ก็คือเจ๊น้อยใช่ไหม
นี่เห็นไหมนี่ขวามือนั่นเขาส่งแมสเซจเฟซบุ๊คใช่ไหม
ใช่เมเซ็นเจอร์ อ่าส่งชวนกันชักชวนเล่นแชร์ ซึ่ง
ญาติพี่น้องหรือคนที่เขาใกล้ชิดกับผู้ที่เขาเสียชีวิต
เขาบอกจะมาบอกได้ยังไงว่าไม่ได้เป็นเท้าแชร์ค่ะเอา
ดูหน่อยนะฮะเดี๋ยวดูกราฟิกนะครับสมาชิกวงแชร์นี้
นะครับ ลูกแชร์หกคนถ้าไม่รวมแอมนะซึ่งเป็นเท้าแชร์
มีข้อมูลว่าเสียชีวิตไปแล้วสี่นะ ที่ นี่ไงโอ้โหตายแล้ว
น้อยผัก มีผู้กองนุ้ยอะ พี่นุ้ยตำรวจอะ ค่ะ แล้ว
ครูออส ครูออส และคุณก้อย เหลือสอง คือน้องแต๋ว อุ้ยตาย
และน้องมิ้งโชว์หวย ซึ่งณขณะนี้ยังตามตัวไม่เจอ ไม่ ค่ะ
รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไรยังอยู่ดีไหม นะ แต่ถ้าฟัง
จากพี่หนุ่มกัญชัยในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อเย็นนี้ที่
ไทยรัฐทีวีพี่หนุ่มบอกคุณแต๋วเนี่ยติดต่อมาหาพี่หนุ่ม
แล้วบอกยังอยู่ ส่วนคุณมิ้งโชว์หวยไม่รู้อยู่ที่
ไหนอย่างไร นั่นเท่ากับว่า ทุกคนมีประวัติตรงนี้คือ ค่ะ
เรื่องของวงแชร์ แต่คนอื่นอื่นเนี่ย เล่นแชร์วงเดียวกัน
เขาจะมีลักษณะยืมเงิน กรณีของเจ๊น้อยผักนะฮะ ใช่
เจ๊น้อยผักเนี่ยเป็นแม่ค้าขายผักอยู่ที่มหาชัย
มุทรสาครนะครับ นี่คือเจ๊น้อยผักนะครับคุณ
จรินนินห้อยเจ๊น้อยผักเสียชีวิตเมื่อสิบสิงหาคม
ปีหกห้าใบชนะสูตรศพระบุสาเหตุการตายว่า เลือดเป็นกรด แล้ว
ก็ชัก วันนี้มูลนิธิวินวินนะฮะได้พาลูกสาวสามี แล้วก็พนัก
งานแผงผักของเจ๊น้อยมาให้ข้อมูลกับตำรวจภูทรภาค๗
เพิ่มเติมนะครับลูกสาวของเจ๊น้อยบอกว่าแม่รู้จักกับแอม
เล่นแชร์วงเดียวกัน นี่ยังไงเขาบอกจะบอกได้ยังไง นั่นไง
ว่าแอมไม่ได้เป็นเท้าแชร์ คือลูกสาวบอกเล่นแชร์จนแม่เนี่ย
สนิทสนมไว้เนื้อเชื่อใจกับแอมแล้วที่ผ่านมาแอมเนี่ยชอบมา
รับแม่ไปข้างนอกแต่ตัวของเธอเนี่ยไม่เคยเจอแอมจนกระทั่ง
สิงหาคมหกห้าก่อนแม่เสียชีวิตหนึ่งวันวันนั้นจำได้แม่บอกว่า
มีเงินอยู่สี่หมื่นแล้วมาขอยืมลูกเพิ่มอีกสองหมื่นเพื่อรวมให้
หกหมื่นถามว่าจะเอาไปทำอะไรแม่บอกจะเอาไปให้แอมยืมต่อ
จากนั้นวันที่สิบสิงหาคมหกห้าตอนเช้าแม่ก็กินข้าวตามปกติ แล้วแม่ก็ออกจากบ้านไปบอกจะไปสระผม พอกลับมาที่แผงผักอยู่ดีๆแม่เป็นลมหมดสติมีอาการตัวเย็น
ฟูมปากชักเกร็งก็รีบพาตัวแม่ส่งโรงพยาบาล นี่แผงผักของ
เจ๊น้อยนะฮะท่านผู้ชมครับคือระหว่างนั้นที่พาเจ๊น้อยส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ลูกสาวบอกแอมโทรมานะ โทรมาแล้วแบบตกใจเลยบอกอุ้ยเจ๊น้อย โทรมาเหรอคะ
เป็นอะไรเนี่ยทำไมอะทำไมเข้าโรงพยาบาล นี่ขวามือคือวันที่ เออ
น้อยเนี่ยอยู่ดีเนี่ยเป็นลมหมดสติค่ะน้ำลายฟูมปากชัก
เกร็งหลังจากนั้นเจ๊น้อยก็เสียชีวิต ลูกสาวบอกจำได้วันนั้น
แม่ปากดำคล้ำเล็บดำตัวบวมหมอลงความเห็นว่าเลือดแม่เป็น
กรด ซึ่งพอมามีข่าวในวันนี้เนี่ยมันมีกรณีเกิดขึ้นเยอะแยะเนี่ย
เธอเชื่อว่ากรณีของแม่เธอเกี่ยวข้องกับแอมแน่เหมือนกับ
การเสียชีวิตหลายหลายศพและสิ่งที่น่าแปลกใจอีกอย่างหนึ่งก็
คืออะไรรู้ไหมเหมือนกับหลายหลายศพเลยคุณรัชพร ยังไงคะ
งานศพของแม่สนิทกันมากเลยนะ แอมไม่มาเลย ไม่มาใช่ไหม เนี่ยทุกทุก
เคสเลยอะ หลังจากแม่เสียชีวิตเธอบอกเธอรู้เนี่ยว่าแม่เนี่ยเอาเงินไปให้แอมยืมหกหมื่น
ทวงเงินจากแอมแต่แอมบอกว่าเงินก้อนนั้นเจ๊น้อยเนี่ยเอามาใช้คืนแอมนะ
ไม่ใช่แอมยืมเจ๊น้อย เพราะเจ๊น้อยเคยยืมไปก่อนหน้านี้ อ๋อเหรอ
ซึ่งเธอบอกเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงมันไม่มีหลักฐานอะไรยังไงไง
ใครยืมใครใครยืมใครก่อนอะไรยังไงเนี่ยจะถามแม่ก็ถามไม่ได้
เพราะแม่ตายไปแล้ว นั่นน่ะสิ
เหมือนจะรู้จักกันทางออนไลน์อะค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แม่จะคุยกับป้าแอมในเฟซ
โทรคุยกันตอนเย็นทุกวันเลยค่ะ คุยกันเรื่องคุยกันเรื่องอะไรเรา
ก็จะเป็นเรื่องรถเรื่องเงินต่างอะค่ะแม่โอนเงินไปให้ป้าแอมวันที่เก้าอะค่ะ
จำนวนเงินหกหมื่นบาทค่ะหนูลองโทรไปถามเขาจะถามเรื่องเงิน
เพราะว่ามีเงินหนูช่วยด้วยใช่ไหมคะหนูก็จะโทรไปถามป้าแอมเขาบอกว่า
เงินนั้นมดดำเป็นเงินที่แม่ยืมป้าแอมไปแล้ว
เหมือนแม่ใช้หนี้หนูก็เลยไม่ได้อะไรเพราะว่าแม่แม่บอกหนูอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือหนูจะถามแม่ก็คือถามไม่ได้
พนักงานในแผงผักของเจ๊น้อยนะฮะซึ่งอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะครับ
ที่เจ๊น้อยอยู่ดีก็เกร็งชักเป็นลมหมดสติแล้วก็เสียชีวิต
เนี่ยนะฮะสิบสิงหาคมหกห้า บอกว่าวันเกิดเหตุเจ๊น้อยออกไปกับแอมบอกจะไปซื้ออาหารทะเล
แต่ตอนขากลับมาคนเดียวถือถุงพลาสติกมาด้วย ในถุงมีถั่ว มีกะหล่ำปลีสีม่วง
แล้วก็มีน้ำ พอนั่งกินไปสักพักหนึ่งอยู่ดีเจ๊น้อยเนี่ยล้มคว่ำชักมือเกร็งตัวแข็งน้ำลายฟูมปากสำลักอาหาร
ลูกสาวก็รีบแจ้งกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิต สามีเจ๊น้อยบอกว่าเจ๊น้อยเนี่ยเล่นแชร์กับแอมนะฮะ
เล่นหลายวงด้วย เคยเตือนมาหลายครั้ง วันก่อนจะเสียชีวิตเมียเพิ่งจะลงเงินแชร์วงใหม่กับแอมอีกประมาณหนึ่งหมื่น
แล้วก็เอาที่ดินไปจำนองอีกสามแสนบอกว่าแอมเนี่ยเขาจะขอยืมเงินสามแสน ค่ะ
นอกจากนี้ ยังเอารถไปจำนำกับคนคนหนึ่งหนึ่งแสนบาท แต่จ่ายเงินถอนไปละห้าหมื่น
เหลือยอดอีกห้าหมื่น ซึ่งแอมมาบอกว่ายังไม่ต้องรีบถ่ายถอนออกออกหรอกนะ
จนกระทั่งเมียเขาเสียชีวิตก็ไปติดต่อคนรับจำนำได้รับคำตอบว่า
ไอ้ที่ยอดเหลือเนี่ยไม่ใช่ห้าหมื่นนะ เหลือสามแสน อ้าว ฮะเดี๋ยว
เพราะเจ๊น้อยอะเขามาเอาเงินเพิ่ม คือสามีเจ๊น้อยถึงกับงงครับ
แต่ไม่รู้จะทำยังไงคือเจ๊น้อยแกเสียไปแล้วอะ
ค่ะก็จำเป็นต้องจ่ายเงินสามแสนเพื่อเอารถออกมา โอ้ย
ก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะตกลงแอมเนี่ยพาเมียเขาเนี่ย
เอารถไปจำนองเอารถไปจำนำเนี่ยเท่าไหร่อะไรยังไงกันบ้าง
อืม นอกจากนี้นะฮะมูลที่วินวินที่มาช่วยเหลือทางครอบครัวนี้นะฮะ
ครอบครัวเจ๊น้อยเนี่ยได้พาเจ๊น้อยไปแจ้งความที่สพเมืองสมุทรสาครนะครับ
แล้วก็ส่งมอบโทรศัพท์มือถือของเจ๊น้อยสองเครื่อง
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เอาไปกู้ข้อมูล นี่ฮะ เพื่อให้ไปดูย้อนหลังย้อนหลังเลยไปถึงนู่นนะสิบสิงหาคมหกห้า ย้อนไปอีกก็ได้
เพื่อจะดูเรื่องการเล่นแชร์กับแอม ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตเกิดขึ้น
คุณแยมเนี่ยรู้จักทั้งเจ๊น้อยรู้จักทั้งแอม

คุณแยมบอกกับเรานะครับบอกว่าก่อนหน้านี้แยมก็ร่วมเล่นแชร์กับเพื่อน
แล้วก็บังเอิญเจอแอมอยู่ในวงแชร์วงนี้ด้วยนะ
แอมนี่มาตีสนิทเลย ชวนแยมไปเที่ยวบ้าง ชวนไปนู่นนี่นั่นบ้าง
เดียวกันระหว่างนั้น แอมก็ไปตีสนิทกับเจ๊น้อยแผงผักด้วยที่เขาเรียกกันเจ๊น้อยผัก
ซึ่งตัวแยมกับเจ๊น้อยก็รักและสนิทกันมาก
พอแอมเริ่มเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับเริ่มรู้สึกแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ดูแปลกไม่จริงใจ
ดูอันตรายระยะหลังเจ๊น้อยเนี่ยเริ่มตีตัวออกห่างแยม

ไปสนิทกับแอม ก็เลยคิดว่าสงสัยแอมเนี่ยจะต้องกันเธอออกจากเจ๊น้อยแน่
แยมบอกว่าก่อนที่เจ๊น้อยจะเสียชีวิตยังแนะนำกับแยมบอกแยมสนใจเอายาเพื่อสุขภาพไปกินบ้างไหม
ก็เลยไม่รู้ว่าเจ๊น้อยเนี่ยไปรับอะไรมาจากแอมหรือเปล่า
แต่วันนั้นเนี่ยเธอติดธุระกระทันหันเลยไม่ได้เจอเจ๊น้อยไม่ได้เอายามากินจนมารู้ข่าวว่าเจ๊น้อยชักเสียชีวิตคาแผงผัก
แยมบอกว่าหลังจากที่มีข่าวเรื่องของคุณก้อยแล้วก็อีกหลายคนออกมาเนี่ยตอนนี้กลัวมาก
ขนลุกเลย ถ้าเกิดตอนนั้นยังคบกับแอมอยู่แล้วอยู่ในวงกับเขาด้วยเนี่ย สงสัยอาจจะตายไปด้วยแล้ว
เมื่อก่อนอะเคยไปกินข้าวพอไปกินข้าวเหมือนแบบเขาจะมีธุระเยอะจะโทรศัพท์จะเข้าเขาบ่อยมากสักระยะหนึ่งหนูก็คิดว่าเออเหมือนเขาจะตีสนิทเรามากขึ้น หนูก็เลยเอ๊ะคนนี้มันแปลกๆอย่างเงี้ยหนูก็เลยไม่ไม่อะไรอะค่ะ
แต่ถ้าหนูไม่ตีตัวออกห่างอะลายลายที่ก่อนที่พี่น้อยจะเสียเนี่ยอาจจะเป็นหนูก็ได้กลัวหนูกลัวหนูก็ว่าเขาไม่ปกติหนูก็ว่าเขาไม่ธรรมดาแล้วอะ
เรายังได้คุยกับคุณพิริยะนะคะเขาเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแถวนั้นแล้วก็สนิทกับเจ๊น้อยค่ะเขาบอกว่าวันนั้นเขาเห็นกับตาเลย
เจ๊น้อยอะบ่นบอกโอ๊ยมันแน่นหน้าอกหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมแล้วเจ๊น้อยก็วูบไปเลยเพื่อนวินอีกคนเห็นก็รีบโทรให้เขามาช่วยพอเขามาถึงเนี่ยสภาพเจ๊น้อยคือชีพจรอ่อนแรง ตาไม่ลืมแล้วค่ะมีเสียงร้องครางเบาๆแล้วก็ไม่มีสติแล้วก็เลยรีบโทรเรียกรถพยาบาลให้มารับเขาบอกเขาแปลกใจมากนะที่อยู่เจ๊น้อยเนี่ยวูบแล้วหมดสติไปแบบนี้เพราะที่ผ่านมาเจ๊น้อยแกเป็นคนแข็งแรงไม่ได้มี

ทีมข่าวเรายังได้คุยกับคุณเพียรนะคะ คนนี้ต้องบอกว่าสนิทกับเจ๊น้อยมากจริงๆ เพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ร้านกะทิข้างร้านขายผักเจ๊น้อยเลย คือเรียกได้ว่าอยู่กับเจ๊น้อยเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะพี่อุ๋ยเพราะว่าแผงเนี่ยอยู่ข้างกัน คุณเพียรเล่าบอกว่า คือเธอกับเจ๊น้อยเนี่ยรู้จักกันมาสิบกว่าปี คุยกันแทบทุกเรื่อง แล้วก็ชครับอืม อบไปดูดวงกับร่างทรงด้วยกันบ่อยๆ คือก่อนหน้านี้เจ๊น้อยเนี่ยแกเป็นเท้าแชร์รายสัปดาห์อยู่ในตลาด จนกระทั่งต้นปีหกห้า แอมก็เริ่มมา

แต่ก็ไม่รู้ว่านัดกันไปนอกรอบหรือเปล่า วันเกิดเหตุที่เห็นรูปที่ว่าเป็นเจ๊น้อยนอนอยู่แล้วมีคนประคองอะ นั่นเธอถ่ายนะคะ รูปนั้นเธอเป็นคนถ่ายเอง เพราะเธอสังเกตว่ามันแปลกๆ และเห็นว่าร่างเจ๊น้อยเนี่ยบวมเร็วมาก แล้วผลชันสูตรก็รู้สึกว่าเสียชีวิตแบบแปลกๆ ไม่เหมือนคนวูบหมดสติเสียชีวิตทั่วไปแอ่า เลยฮะละ
พอมาเห็นข่าวคุณก้อยเธอบอกโอ้โหช็อกเลยอะ คนชื่อแอมมาหาบ่อย แต่จะเกิดอะไรขึ้นระหว่างไปกินไปเที่ยวเราไม่รู้ เขาไม่เคยเล่า เราไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้ไปด้วย

ไปทำอะไรกินที่ร้านก็ยังเคยทำ

ไปกินส้มตำนะ อย่ากินอาหารทะเล
ต้มยำน้ำโค้งน้ำข้นอะไรอย่างนี้แกทำให้กินหมด
แกเป็นคนแข็งแรงมาก ถึงไม่ไหวแกก็ไปนอนแป๊บเดียว
แกก็ฟื้นมาแล้ว ไม่เคยยังแปลกใจว่าไม่เคยเป็นขนาดนี้
ไม่เคยเป็นเป็นอะไรที่ว่าทำใจไม่ได้
มันเร็วมาก ตกใจไหมว่าจู่ๆมาวันเนี้ย
กลายไปเป็นว่าไปเชื่อมโยงกับฆาตกรต่อ ตกใจมาก
แต่เห็นภาพที่ว่าอะไรนะตำรวจหญิงอะ
ถึงแกเป็นคนแรกเลย เหมือนกันเด๊ะ เหมือนกันเด๊ะเลย
แต่ว่าตัวของแอมนี่เขายังปฏิเสธอยู่นะฮะ

ใช้สิทธิ์ในการสู้คดีนะครับทุกผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
นี่คือครูออสครับนางสาวผุศดีสามบุญมีอายุเพิ่งสามสิบเก้าปี

ครูออสเสียชีวิตเมื่อยี่สิบพฤศจิกายนปีหกห้านะครับ
วันนี้คุณแซคนัทวินได้คุยกับน้องชายของครูออส
บอกว่าครูออสรู้จักกับแอมก็จากวงแชร์นั่นแหละ

ที่ผ่านมาแอมมาหาครูออสที่บ้านบ่อย
แล้วครูออสก็เริ่มป่วยด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว

พอครูออสเสียชีวิตทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะคิดว่าพี่สาวคงเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
แต่พอมาเกิดเหตุการณ์เรื่องของคุณก้อย
แล้วก็ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตที่ใกล้ชิดกับแอมอีกหลายคน

ทางครอบครัวของครูออสบอกมาคิดดูย้อนไปดูเนี่ย
เริ่มแปลกวันที่ครูออสเสียชีวิตวันแรก
แอมก็มาที่บ้านบอกอ้าว นี่เมื่อคืนเพิ่งโทรคุยกันตอนสี่ทุ่ม

วันเผาศพครูออสแอมมานะฮะนี่ฮะ
มานั่งอยู่ในงานศพนี่แหละ

ก่อนหน้านั้นเขาได้เจอแอมไหม

แต่ว่าคืนนั้นคืนที่เขาเสีย

ตอนเช้าที่พี่ที่ครูออสเสีย

ตอนเช้ามามาบอกว่า
ตอนคืนตอนสี่ทุ่มยังคุยกันอยู่เลย

ของครูออสก็แค่ยังเริ่มแปลกใจอยู่
เพราะหาหลักฐานอะไรต่างเนี่ยคงต้องไปหากัน

ครูออสเคยให้แอมยืมไหม

ซึ่งตอนนี้ก็ชาปนกิจไปแล้วด้วย

จะเป็นเหยื่อของแอมหรือเปล่าครูตายนะครูตายก็คือครูมณีรัฐพจนาธนะครับ
อยู่ที่อำเภอเมืองนครปฐมครูตายเสียชีวิตสิบกันยายนปีหกห้าเสียชีวิตก่อนครูออสสองเดือน
ครูตายกับครูออสเนี่ยอยู่คนละโรงเรียนกันนะครับแต่ว่าสนิทกัน เล่นแชร์เหมือนกัน
ที่ผ่านมาเวลาทั้งคู่มีปัญหาเรื่องการเงินจะผลัดกันให้ยืมช่วยเหลือกันตลอด
ซึ่งแชร์นี่แหละ ทำให้ครูตายรู้จักกับแอมด้วยเพราะครูออสเขาอยู่วงเดียวกับแอม
การเสียชีวิตของครูตายคือครูตายเดินอยู่ในตลาดแล้วอยู่ดีเป็นลมล้มลงไปกับพื้น
คือขนาดโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆไม่กี่เมตรอะ แต่ตอนนั้นก็ช่วยกันไม่ทันแล้วนะฮะ ครูต่ายเธอเสียชีวิตครับ ค่ะ อืม
ที่ทราบก็คือเหมือนเดินตลาดอยู่ค่ะแล้วก็ล้มแล้วก็ตายเลย ไม่ได้ปั๊มหัวใจไม่ได้อะไรเลยคือตายคาที่ไปเลยเดินในตลาดซอยสองนครปฐมอะค่ะค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่า มันเชื่อมโยงกันไหม
ว่าดูจากข่าวเมื่อกี้ก็คือเหมือนแบบว่าเขาเหมือนสืบสืบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยเห็นแอมกับ ไม่เคยเห็นแต่เคยควรเคยเล่าว่าแอมชวนไปทำบุญเป็นสายบุญอะไรประมาณนี้ชวนพาหนู
ไปทำบุญนะเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยแอมพาไปทำบุญแล้วก็เหมือนช่วงที่พออติดโควิดอะไรเนี่ยแอมก็จะมีแบบเอายาอะไรมาให้ที่บ้าน
ทีนี้หลังการเสียชีวิตของครูตายไปแล้ว แล้วทีแรกทุกคนก็คิดว่าเออสงสัยครูตายอาจจะโหมงานหนัก
ก็มีแค่ของคุณก้อยที่ตอนนี้ ร่างยังยังอยู่ในการอายัดไว้เพื่อรอชนสูตรเพิ่มเติมของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ ดูเคสของนายแด้หน่อยนะคะนายแด้เนี่ยก็คือเป็นสามีใหม่ของแอมหลังจากที่เลิกกับสามีที่เป็นตำรวจที่ว่าเป็นรองผู้กำกับนะคะ
แด้เนี่ยเสียชีวิตสิบสองมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งไปเสียชีวิตที่จังหวัดอุดรธานีคือเขาเป็นคนราชบุรีแหละเนาะ
แต่พอดีว่าเขาได้เงินมาก้อนนึงแล้วเขาก็ไปทำธุรกิจเหมือนปล่อยเงินกู้ที่อุดรนะคะ อ่า
ทีนี้วันที่เสียชีวิตนี่ค่ะจริงวันที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่กับแอม
อืมเพราะว่าชวนกันไปทำเอ่อทำบุญงานวันเกิดแอมครับ
สาเหตุการตายของในแด้นะคะคุณหมอระบุว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ทีนี้ทีมข่าวเราเนี่ยได้คลิปมาเพราะเขาบอกว่าคือวันที่ในแด้เสียชีวิตเนี่ย
แจ้งแอมไปปรากฏว่าแอมให้กู้ภัยเอาร่างของนายแด้
กลับไปที่จังหวัดราชบุรีบ้านเกิดส่วนตัวเธออยู่ที่นี่ค่ะ

สามีคือแด้เสียชีวิตค่ะและระหว่างนี้กู้ภัยกำลังส่งศพจาก
อุดรธานีกลับไปบ้านเกิดที่ราชบุรี
แล้วค่อยบินกลับไปราชบุรีวันถัดไป
พ่อของลูกตายทั้งคนทั้งที่เพิ่งจะไปทำบุญด้วยกันมา
ครับแล้วไม่ไม่เป็นห่วงหน่อยเหรอคือญาติ
หรือว่าญาติพี่น้องของคุณแด้เขาก็เลยย้อนกลับมาคิดถึงในวันนั้นว่าเอ๊ะทำไมมันดูแปลก
ซึ่งชุดเห็นชุดที่คุณแอมใส่ไหมคะเป็นเดรสสีเหลืองใช่ไหม อ่า
นี่บางคนอาจจะบอกกันว่าเอ๊ะเป็นคืนก่อนหน้าหรือเปล่าคลิปนี้
คือต้องบอกว่าชุดนั้นนะคะเป็นชุดเดียวกันกับเมื่อบ่ายที่คุณแอมนั่งอยู่ไหนรู้ไหมคะ

ข้างศพนายแด้ค่ะ คือแปลว่านี่ไง นี่ตอนกลางวันนั่นตอนกลางคืน

เดียวกัน แอมคงไม่ได้ใส่ข้ามคืนจากคืนก่อน
แปลว่ามันคือเกิดเหตุการณ์กลางวันช่วงบ่ายก็คือแด้ตายก่อน
แล้วแอมก็ฉลองวันเกิดแล้วค่อยบินตามกลับไป

มุมเห็นภาพทางซ้ายไหมคะที่เป็นร่างของนายแด้แล้วมีชุดเดรสสีเหลืองอะ นั่นแอม
อยู่ตรงนั้น แต่พี่อุ๋ยบอกว่าวันที่ศพไปส่งที่ราชบุรีแอมไม่ได้ไปด้วยใช่ไหมคะ
แล้วแอมนั่งเครื่องกลับวันถัดไป แอมไม่ได้ไม่ไปด้วยแค่วันส่งศพนะคะ ครับ
วันสวดศพแอมก็ไม่ไปค่ะ ไม่ไปสวดศพนายแด้เลยจนกระทั่งวันเผา
ไปวันเผาวันเดียว นี่ไงภาพนี้ที่เห็นนี่คือวันเผาค่ะ
วันเผาเนี่ยไปงานศพแล้วแสดงตัวว่าเป็นเมีย
ญาติครอบครัวนายแด้เห็นว่าเป็นเมียและกำลังท้องอยู่
ก็ไม่ได้ติดใจอะไรเห็นแก่ลูกที่ตายไปเห็นแก่หลานที่ยังไม่ได้ลืมตาดูโลก
ก็เลยยกทรัพย์สินสร้อยคอทองคำน้ำหนักแปดบาทเงินสดจำนวนนึง
แล้วก็พระเครื่องให้แอมไปอืมเราได้คุยกับสิบเอกเอกพันธ์นะคะ
หัวหน้ากู้ภัยส่งเสริมธรรมจุดน้องหานคือเป็นคนที่เข้าช่วยเหลือในแด้ตอนหมดสติค่ะ
เขาเล่าบอกว่าสิบสองมีนาคมตอนนั้นเนี่ยกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนหมดสติในห้องน้ำชายที่ปั๊มน้ำมัน
ก็เลยเร่งเดินทางเข้าช่วยเหลือ
ตอนไปถึงเนี่ยสภาพนายแด้ที่เขาเจอคือสลึมสลือแน่นหน้าอกหายใจลำบาก
เหงื่อออกทั้งตัวฉี่ราดเนื้อตัวเย็น
กู้ภัยก็รีบประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ซึ่งในที่เกิดเหตุภรรยาของแด้ก็อยู่ด้วย
แล้วก็ถามเลยใช่แอมไหม กู้ภัยบอกใช่แอมอยู่ด้วย
เท่าที่สังเกตดูก็เหมือนคู่สามีภรรยาทั่วไปนะ
จนกระทั่งมาเห็นข่าวคุณก้อยนี่แหละเลยช็อกเลยอะ
ย้อนกลับมาคิดดูว่าเอ๊ะวันนั้นที่เขาไปช่วยเหลือในแด้เนี่ย

คือเขาบอกปกติเนี่ยคนที่วูบหมดสติอาการมันจะเป็นแน่นหน้าอกแล้วก็หน้าซีด
แต่อันนี้เนี่ยนายแด้ไม่ใช่แค่แน่นหน้าอกแล้วหน้าซีด
แต่ตัวเย็นฉี่ราดเหงื่อไหลท่วมตัว
คล้ายกับผู้ป่วยหลอดเลือดตีบและถูกวางยา
แถมเขาเพิ่งจะมารู้ภายหลังว่าพอส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย
อาการดีขึ้นก็ขอกลับไปที่ห้องพัก
พอผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงคนเจ็บรายนี้ก็เสียชีวิตในห้องพักทันที
ซึ่งอย่างที่บอกว่าชุดของแอมที่ใส่ตอนที่เขาเจอตอนช่วยเหลือนายแด้
ที่ห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันอะ ก็คือชุดเดียวกันกับจัดงานวันเกิดนั่นแหละ มีอาการ เกี่ยวกับแน่นหน้าอก ผมก็สันนิษฐานว่าน่า
จะเกี่ยวกับเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดในสมองเขาเรียกว่าโรคสโตรก ครับใช่ถ้าเป็นลมก็จะหน้าเหลืองนะหน้าเหลือง ครับอันนี้เหงื่อออกแบบโอ้ออกเยอะ แล้วก็มีฉี่ราดด้วยมันมันจะขอกลับขอเดินทางต่อกลับไปพักอย่างเงี้ยครับที่ ครับผม คือคือมันต่างกับคนหมดสติธรรมดาถูกไหมพี่
บ้าน แล้วก็มาเสียชีวิตที่หอพักเลยนะวันนั้นวันที่วันที่เขาหมดสติเลยถูกไหมพี่ ได้ยินว่าอย่างนั้นวันที่สิบสองเพราะว่า ชุดชุดเดียวกันน่ะ
ชุดสีเหลืองวันที่ ผมไปเจอผู้หญิงคนนั้นน่ะที่อยู่ปั๊มน่ะ
เราก็ไปถามข้อมูลจากสพนหานนะคะเขาบอกว่าวันนี้ชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่
ไปสอบถามพยานแวดล้อมแล้วก็หากล้องวงจรปิดในปั๊มด้วย
แต่คือมันก็ผ่านมาเดือนกว่าแล้วอะค่ะสิบสองมีนาคม
นี่มันปลายเดือนเมษายนแล้วอะค่ะ
มันก็ตรวจสอบยากเพราะว่าเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดมันไม่สามารถเก็บทุกวันเอาไว้ได้
มันก็จะมีจำนวนระยะเวลาที่จะมีการลบข้อมูลอัตโนมัติออกซึ่งมันก็ถูกลบออกไปแล้ว
หลักฐานที่ตรวจสอบได้ตอนนี้ก็เลยมีแค่พยานแวดล้อมกับประวัติการรักษาของโรงพยาบาล
ซึ่งประวัติที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้มีอะไรเยอะด้วยไม่ได้ตรวจละเอียดด้วย
เพราะพอไปถึงเนี่ยผู้ป่วยอาการดีขึ้นแล้วเขาขอกลับบ้าน ทางโรงพยาบาลก็ให้กลับก็เลยไม่ได้ตรวจละเอียด

ซึ่งทางภรรยาของเขาณขณะนั้นก็คือแอมเนี่ยที่อยู่ด้วยคุณแด้เนี่ยบอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการตาย

แล้วก็ส่งศพกลับไปบ้านเกิดที่ราชบุรี

ผู้ชมครับวันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่ตำบลสวนกล้วยอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

ที่นี่คือบ้านของแด้สามีของแอม
นี่ลักษณะแบบนี้อยู่กลางทุ่งแล้วไม่มีรั้วกั้น
คือจากการสอบถามข้อมูลเนี่ยทำให้ทราบว่า
เนี่ยเขาเคยมาอยู่กับแด้ที่บ้านหลังนี้นะฮะ
ก่อนจะย้ายไปทำธุรกิจกันที่อุดรธานี
แล้วอยู่ดีแด้ก็เสียชีวิตลง
คุณแซคนัทวินได้ไปเจอวัยรุ่นที่อยู่ในระแวกบ้านของแด้นะฮะ

พอเกิดเหตุเรื่องของคุณก้อยใช่ไหม ค่ะ

เอามาฝากวัยรุ่นแถวบ้านของสามีเอาไว้
ซึ่งก็คือหลานชายของแด้นะครับบอกว่าเมื่อก่อนเคยเห็นแอมขับรถมาหาน้าชายเป็นประจำ
เขามาสองสามวันทีเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด
เวลามาทีนึงก็พากันออกไปกินข้าวข้างนอกเท่าที่สังเกตดูดูแอมเป็นคนมีฐานะ
แต่งตัวดีใช้ของแบรนด์เนม ถึงขั้นเคยเอากระเป๋ากุชชี่มาให้หลานของแด้เลยนะ
ให้เลยเหรอ อ่า ซึ่งเวลาเอาข้าวของทรัพย์สินอะไรมาให้เขาก็รับบ้างไม่รับบ้าง
เพราะตัวเขาก็ไม่ได้ว่าจะชอบใช้สินค้าของแพงอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
จนเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยน้าชายก็คือแด้ ไปอยู่ที่อุดรธานีแล้วอยู่ดีก็เสียชีวิตลง
จนกระทั่งเมื่อช่วงสงครานที่ผ่านมา แอมเนี่ยกลับมาที่บ้านของน้าชายอีกครั้ง
เอาของมาฝากบอกขอฝากเอาไว้หน่อยเป็นถุงสีดำ
วันนั้นลองเปิดดูเนี่ยพบว่าในถุงมีกล่องพัสดุหนึ่งกล่อง
ภายในกล่องมีขวดลักษณะเหมือนขวดสารเคมี
มีบัตรประจำตัวประชาชนมีใบขับขี่

ตอนแรกยังไม่ได้เอกใจกระทั่งมาได้ยินข่าวเรื่องของคุณก้อยเสียชีวิต
แล้วพาดพิงเห็นกล้องวงจรปิดอะไรผัวพันไปถึงแอม ก็เลยคิดว่าเอ้า
แล้วการตายของน้าเราล่ะ มันจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลเหมือนกับข่าวคุณก้อยไหม
ของที่เขาเอามาฝากเราไว้ตอนนั้นพี่ถามหน่อยว่าเราได้แกะดูไหมมันคืออะไร

ตอนแรกเขาจะเอาคืนแต่ไม่ได้ให้

ปกติเขาเป็นคนล่าเริงครับคุยเล่นกันปกติ
ดูเลือดเย็นหรือว่าดูแบบมีอาการจิตเวชอะไรอย่างนี้มีบ้างไหม ไม่ ไม่ครับ

คุณก้อย เสียชีวิต คือช่วงสงกรานต์ใช่ไหมสิบสี่ เมษายน ไอ้ของ ที่เขาเอามา ฝากเราสิบสี่เมษา
แต่กว่าจะเป็นข่าวแล้วก็เป็นข่าวดังขึ้นมาคือสิบหกเมษานะอย่าลืม
เพราะว่าเขาหากล้องวงจรปิดกันอยู่เนี่ยสองวันนะฮะ
นั่นเท่ากับว่า พอคุณแด้เสียชีวิต ศพถูกส่งมาที่บ้านเกิดที่ราชบุรี
แต่ไอ้หลักฐานต่างที่เจอเนี่ยในห้องที่เกิดเหตุ
โดยเฉพาะขวดสารเคมีไซยาไนท์เนี่ย
เจ้าหน้าที่เขารวบรวมใส่ถุงดำเอาไว้
แล้วก็เอกสารบัตรอะไรต่างของคุณแด้ด้วย

จนกระทั่งมันเกิดเหตุกรณีของคุณก้อย

ระหว่างนั้นแอมเอาถุงดำที่เก็บ

หลานชายเขาก็มาเห็นข่าวเรื่องของคุณก้อยในช่วงต่อมา
เขาก็เลยติดใจเอ๊ะหรือว่าน้าเรา
จะโดนอะไรเกี่ยวข้องเหมือนกับคุณก้อยไหม
ซึ่งหลานชายบอกว่าช่วงนั้นแอมโทรมาหานะ

แล้วก็ทีแรกเนี่ยโทรมามาบอกก่อนบอกให้เอาถุงไปทิ้งก่อน

แล้วก็เปลี่ยนเป็นโทรมาบอกบอกเดี๋ยวจะมาเอาถุงคืน

แล้วก็ไปขอหมายจากศาลแล้วก็ไปจับทางแอม
จริงไอ้ของต่างที่เจอเนี่ยไม่ได้เจอแค่ที่อยู่กับ

แต่เป็นหลักฐานของคุณแด้ที่เสียชีวิตที่ที่อุดร
คือที่บ้านแอมเองอะค่ะก็เจอนะคะ
โอ้โหแล้วสิ่งที่เจอนี่น่าตกใจมาก
วันนี้ตำรวจเนี่ยไปค้นบ้านของแอมนะคะ
รองผู้อำกับอันดับแรกก่อนเลย
มีการสั่งย้ายอดีตสามีของแอมที่เป็นตำรวจก่อนเลย
คือมีคำสั่งนะคะจากผู้บังคับการภูทรจังหวัดราชบุรีเนี่ย
โยกย้ายรองผู้กำกับการสพบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ซึ่งตัวคำสั่งคือเขาบอกไปเลยว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ของคุณก้อย สิบสี่ เมษายนเนี่ย
มันมีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับรองผู้กำกับสภ.บ้านโป่ง
ก็เลยขอเซ็นย้ายให้ขาดจากตำแหน่งเดิมตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ไปจนถึงสามสิบกันยายนเพื่อไม่ให้เหมือนกับว่าเกิดความเสียหายต่อทางราชการ
เพราะว่ากลัวว่าคนจะกังขาว่าเดี๋ยวจะไปมีส่วนช่วยเหลือสนับสนุนอะไรยังไงหรือเปล่า
เขาก็เลยโยกย้ายออกไปก่อนเลย
แล้ววันนี้ตำรวจไปที่บ้านพักข้าราชการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นอยู่ข้างแฟลต์ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
นี่เป็นบ้านของพันธุ์ตำรวจโทวิทูลรองผู้กำกับการสพสวนพึ่ง
ก็คืออดีตสามีของแอมแล้วก็เป็นบ้านที่แอมอยู่กับอดีตสามีนี่แหละอืม
การตรวจค้นครั้งนี้เนี่ยนะคะ อดีตสามีแอมเป็นคนเปิดประตูแล้วพาเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจเองเลย
เขาไปเก็บหลักฐานที่คาดว่าจะเป็นวัตถุพยานที่เกี่ยวกับคดีเนี่ยเก้ารายการนะพี่อุ๋ย
เจออะไรบ้างรู้ไหมคะนี่ค่ะขวดยาขนาดแปดเซนติเมตรอยู่หลังบ้านห่างจากตัวบ้านห้าเมตร
ในกองขี้เท่าที่เผาขยะ ในขวดยังมีของเหลวสีดำเหลืออยู่ครึ่งขวดด้วย
ก็เลยมีการเก็บทั้งขวดและของเหลวเป็นพยานหลักฐานเก็บเสื้อผ้าแอมตำรวจใช้เวลาตรวจชั่วโมงหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นไปที่นครปฐมต่อ ที่นครปฐมนะคะเป็นบ้านพักของแอม
หลักฐานเกี่ยวกับคดีเก็บหลักฐานเกี่ยวกับสารพิษแล้วก็เสื้อผ้า
ที่นครปฐมนี่เจอน่ากลัวกว่าที่บ้านของอดีตสามีอีกนะ

เจอแคปซูลยาเปล่าพี่อุ๋ยโอ้โห
แคปซูลยาเปล่าหลายชิ้นด้วยเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเจออะไรอีก
แต่เบื้องต้นลองไปคุยเราก็สอบถามนะกับอดีตสามีของแอม
เพราะเขาเคยอยู่กินด้วยกันแล้วนี่ไปเจอหลักฐานคาบ้านเขาอะ
คือเขาบอกว่าเขาให้ความร่วมมือเต็มที่ทุกครั้งเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจค้นแล้วรอบนึง
เขาก็ให้ค้นต่อให้เจ้าหน้าที่ไม่มีหมายค้นเขาก็ยินดีให้ความร่วมมือ
เพราะเอาจริงคนที่ทำให้แอมไปมอบตัวก็คือเขานี่แหละ
คือพอรู้เรื่องปุ๊บเขาเป็นคนโทรบอกแอมเลยว่าแอมไปมอบตัว
เหมือนกับว่าไปแสดงตัวยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองที่โรงพักบ้านโป่งซะ

ไม่คิดว่ามันจะเป็นตามข่าวที่ปรากฏ
แต่ลึกก็เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ
ว่ามันต้องมีพยานหลักฐานยืนยันในการกระทำความผิด
ถึงจะสามารถออกหมายจับข้อหาที่รุนแรงแบบนี้ได้
ถามว่าแล้วถ้าเกิดแอมอดีตเมียคุณ
แม่ของลูกคุณ เป็นอย่างที่ถูกกล่าวหาที่คนเขาสงสัยจริงๆทำยังไง ครับ
เขาบอกว่าผมก็อยากให้เขายอมรับผิดนะโทษหนักจะได้เป็นเบา
คือตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยไม่รู้เลยว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้

ส่วนตัวนะครับผมก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ทุกครั้ง
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมาค้นก่อนหน้าครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ถึงไม่มีหมายค้นมาในวันนี้เนี่ย ผมก็ยินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
เพราะว่าตั้งแต่ทราบเรื่องเนี่ยผมเป็นคนที่แจ้ง คุณแอมเนี่ย
ให้ไปให้ยืนยันความบริสุทธิ์ที่โรงพักบ้านโป่ง
ซึ่งเขาก็ได้ไปในทันทีในคืนที่รับทราบเรื่องนะครับ
ถ้าเกิดเขานะครับเป็นอย่างที่สังคมกล่าวหาจริงนะครับ
ส่วนตัวก็อยากให้ ให้เขายอมรับผิดซะนะครับ

ว่าจริงแล้วเนี่ยของที่เจอที่บ้านที่จังหวัดนครปฐม
นี่ช็อกกว่าบ้านที่อยู่กับอดีตสามีอีก

ร่ำรวยขนาดซื้อบ้านไว้หลายแห่งที่จังหวัดนครปฐม
วันนี้หลังที่ตำรวจไปตรวจค้นเนี่ย
เป็นบ้านหลังนี้ค่ะเป็นทาวน์โฮมสองชั้น
เห็นว่าแอมเนี่ยซื้อไว้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว
เพื่อจะเอาไปยืนยันตัวตนของแอมถามว่าทำไม
หลังจากที่ตรวจสอบแล้วพบว่ามีถุงดำซุกซ่อนอยู่ในชั้นสองของบ้าน
ในนั้นคือสิ่งของเครื่องใช้ของแอมค่ะ และที่บอกว่าน่าตกใจที่ตำรวจเจอคือ
เขาเจอขวดคล้ายกับขวดบรรจุยาแล้วก็มีของเหลวอยู่ในนั้นเนี่ย
หลายขวดเลยค่ะแล้วก็เจอห่อสีขาวบรรจุของไว้ข้างในสามห่อ
นี่ค่ะและเนี่ยพี่อุ๋ยดู นี่คือแคปซูลยาเปล่านะคะ
ไม่ได้มียาอยู่ในนั้นเป็นแคปซูลเปล่าอะค่ะอยู่ในตู้ยาชั้นหนึ่งของบ้านเพียบเลยอะ
แล้วก็มี บัตรประชาชนของแด้พี่อุ๋ย อยู่บ้านหลังนี้ด้วยนะ
เจอบัตรประจำตัวประชาชนของแด้อยู่ที่นี่ด้วยตำรวจก็เลยอายัดทุกอย่างไว้เป็นพยานหลักฐานหมดเลยค่ะ
แคปซูลยาเปล่านี่น่ากลัวนะ คือไอ้บัตรประชาชนก็ไม่เท่าไหร่อะ
แต่ว่าแคปซูลก็เหมือนที่มีหนึ่งในญาติของผู้เสียชีวิตใช่ไหม ใช่ที่ว่าเอายานี่ไง
เอาแคปซูลไปให้กินแก้ไอโควิดอะไรก็เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้อาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ว่า
นั่นคุณปลาที่รอดชีวิต แต่เอาเป็นว่าเออแต่เอาเป็นว่าอันนี้เขาไปเจอแล้วกัน
แคปซูลยาเปล่าเต็มไปหมดเลยเราก็ถามเพื่อนบ้านข้างเคียงว่าเออ
แอมนี่เขาแวะเวียนมาบ้านนี้บ่อยไหม เขาบอกว่าแอมเนี่ยจะวนเวียนมาพักที่บ้านหลังนี้อย่างสม่ำเสมอเลย
ตอนซื้อใหม่สามีที่เป็นตำรวจก็จะมาพักด้วยแต่ระยะหลังเนี่ยไม่ได้มามีแต่แอม
แอมมาคนเดียวบางทีก็กลับมาดึกดื่นแล้วก็ออกไปตอนเช้า แอมเนี่ยที่ผ่านมาชอบคุยโวเหมือนกับว่าอวดเรื่องสามีตัวเองที่เป็นตำรวจ อืม
ตอนแรกบอกว่าเออเนี่ยก็มีแฟนเป็นตำรวจเป็นนายเวรหน้าห้องผู้การเมืองกาญจนบุรี
มีอนาคตนะลักษณะเหมือนโอ้อวดทำนองว่าถ้าใครมีปัญหาอะไรเนี่ยบอกได้เลย
เดี๋ยวให้แฟนช่วยจัดการให้แต่หลังเนี่ยไม่ค่อยเห็นหน้าแล้ว
ก็เลยคิดว่าอาจจะถูกย้ายไปประจำการที่อื่นหรือเปล่า
ซึ่งบ้านหลังนี้แอมยังไม่ได้โอนเป็นชื่อของตัวเองหรือว่าชื่อใครนะคะ

กระทั่งเพื่อนบ้านบอกเมื่อวานดูข่าว
ว่าแอมโดนจับข้อหาฆ่าคนตายอุ้ยตกใจเลยอะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราได้รับการติดต่อจากผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งเขาคาดว่าภรรยาของเขา
อาจจะเป็นหนึ่งในเหยื่อของแอมด้วยเช่นกัน
ค่ะเพราะก่อนที่ภรรยาจะเสียชีวิตเพิ่งขายบ้านได้
แล้วช่วงนั้นแอมเนี่ยมาหาภรรยาเขาบ่อยเหลือเกิน
จนภรรยาเขาล้มป่วยแล้วแอมก็หายไป
ไม่นานภรรยาก็เสียชีวิตพร้อมกับ
ยังมีหนี้สินที่ทิ้งเอาไว้อีกสองล้านกว่า
นี่ฮะคุณรอยนะครับอายุหกสิบเก้าปีนะครับ
เล่าเรื่องของผู้กองนุ้ยนะฮะ

บอกว่าภรรยาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อปีหกหนึ่ง

ตอนแรกตัวของคุณรอยกับครอบครัวก็ไม่ติดใจสงสัย
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ได้เห็นข่าวเรื่องของแอม
แล้วก็ความพิรุษต่างของบุคคลที่รู้จักแล้วก็เสียชีวิต
ก็เลยทำให้มาฉุกคิดถึงการเสียชีวิตของภรรยา
ก็ถามญาติของภรรยาว่ารู้จักแอมไหมนะ
ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือ
ไม่มีใครรู้จักกับแอมเลยนะฮะในฝั่งครอบครัวของภรรยา
คุณรอยก็เลยเขียนเรื่องราวแล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊ก
คุณรอยบอกว่าภรรยาเป็นตำรวจที่ดูแลด้านการเงิน
ทำงานอยู่ที่สพชุมแพรและสพภูผาม่าน
ร่างกายแข็งแรงนะภรรยามีวงแชร์
แล้วก็ปล่อยเงินกู้ให้กับข้าราชการตำรวจหลายสิบนายด้วย
ก่อนจะเสียชีวิต แบบคนที่ไม่เหลือทรัพย์สินอะไรเลย
แถมยังติดหนี้อีกสองล้านกว่าบาท ค่ะ
คุณรอยก็เลยตั้งปมสงสัยนะฮะให้กับทีมข่าวของเราฟังนะครับ
บอกว่าผู้กองนุ้ยภรรยาเนี่ย
ไปพบกับหญิงสาวชื่อแอมโดยบังเอิญที่โรงแรมเอเชียย่านปฐุมวัน
ตอนนั้นภรรยาแนะนำแอมให้รู้จัก บอกว่าเป็นตำรวจ
แต่ตอนนั้นก็จำหน้าไม่ได้หรอกเพราะว่าเจอกันแค่ครั้งเดียว
จากนั้นตัวคุณรอยก็เดินทางไปสวีเดน
ภรรยาก็วีดีโอคอหาทุกวันทุกครั้งที่วีดีโอคอหา
มักจะบอกว่าเนี่ยแอมบินมาหานะชวนไปทำบุญไปที่นู่นที่นี่
แต่แอมบอกไม่อยากให้ใครรู้ว่ารู้จักกันไม่ยอมให้ถ่ายรูป
อ้างว่ากลัวสามีจะรู้เรื่องเพราะสามีเป็นคนใหญ่คนโต นะ
ไม่อยากให้เขาเนี่ยมาติดตามตามติดเหมือนกับตัวแอมเนี่ย
ไม่อยากให้มีหลักฐานอะไรทั้งสิ้น จนกระทั่งมีอีกประเด็นนึง
ก็คือก่อนที่คุณรอยจะไปต่างประเทศภรรยาได้ขายบ้านที่คอนศาลนะฮะ
ได้เงินมากว่าสองล้านบาทหลังจากนั้นแอมก็เทียวมาหาอยู่ตลอด
ชวนภรรยาไปทำบุญไปหลายครั้ง ทุกครั้งที่มาหาจะมีตำรวจเนี่ยขับรถมาให้ด้วย
แต่หลังจากที่ภรรยาคบหากับแอมได้เพียงแค่หกเจ็ดเดือนอยู่ดีก็ล้มป่วย
แล้วแอมก็หายไปเลย ไม่เคยโผล่มาให้เห็นอีกเลย
ไม่กล้าฟันธงว่าตายเพราะอะไร แต่ผมจับพิรุธได้ว่าทำไมเขาต้องมาเจอผู้หญิงคนนี้ทำไมเขาต้องตาย ทำไมเขาตายแบบคนจนเงินไปไหนหมดอะไรเงี้ย แค่นี้เองสามจุดเอง
เหมือนเชอร์ล็อกโฮมเหมือนในพวกหนังนักสืบอะไรต่างๆ แล้วก็คิดว่า
ฆ่าเมียผม ครับหรือไม่หรือว่า ครับ หรือไม่ แต่ยืนยันว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกันที่เข้ามาตีสนิทช่วงปี คนเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับถ้าไซยาไนด์มันสาเหตุให้เป็นมะเร็งได้
ไซไนด์มันอาจจะทำให้เกิดมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างไม่ไม่ทราบนะครับ
ทีมข่าวเราเนี่ยได้คุยกับผู้หญิงคนนึงเขาเป็นหมอดูไพ่นะคะชื่อหมอเกรส
คือเป็นเพื่อนสนิทกับแอมแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับคุณบี
ที่เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตด้วย
คือหมอเกรสเนี่ยเป็นหมอดูไพ่ครูเกรสเนี่ยเป็นหมอดูไพ่ยิปซี
เฟซบุ๊คของครูเกรสนี่คือครูเกรสนะคะ

คือในเฟซบุ๊คของครูเกรสเนี่ยก็ยังมีภาพที่ถ่ายด้วยกัน
ตอนที่ครูเกรสกับแอมเนี่ยไปทำบุญให้อาหารวัวควายนะคะเนี่ยภาพนี้
ครูเกรสเล่าบอกว่าเธอกับแอมเนี่ยเป็นเพื่อนเรียนตั้งแต่สมัยประถม

แล้วก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันกับคุณบีผู้ตายด้วย
แต่พอขึ้นมัธยมกับมหาวิทยาลัยเนี่ยก็แยกย้ายกันแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีก
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยเธอก็ยังติดต่อกับเพื่อนคนอื่นนะก็คือแอดเฟซบงเฟซบุ๊กเอาไว้เผื่อติดต่อ

จนกระทั่ง แอมรู้ว่าเธอรับดูไพ่ยิปซีแอมก็ติดต่อมา บอกให้เธอช่วยดูดวงให้หน่อย
ก็เลยได้กลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งประมาณสักปีที่แล้ว
ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยแอมมักจะมาหาพาไปกินข้าวไปดูดวงแล้วก็พากันไปทำบุญแต่ก็ไม่ค่อยบ่อย

ถามว่าแอมมักจะมาปรึกษาเรื่องอะไรที่ว่ามาดูไพ่ดูดวง
ส่วนใหญ่จะถามเรื่องธุรกิจที่ทำอยู่ซึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องการปล่อยเงินกู้กับวงแชร์
ก็คำถามส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยก็คือลงทุนจะคุ้มไหมจะทวงเงินได้หรือเปล่า
เราก็ถามว่า เวลาเปิดไพ่เนี่ยเวลาคุณแอมเขาเปิดไพ่เนี่ยมันได้ภาพอะไรขึ้นมาบ้าง
ครูเกรซบอกว่าก็มีเช่นรูปไพ่สิบดาบที่หมายถึงอาจจะโดนหักหลังหรือถ้าจะได้เงินคืนก็ได้ไม่เต็ม
ก่อนหน้านี้เคยมีการเปิดไพ่แล้วถามว่าตอนนั้นมีคดีความอยู่จะชนะไหม
เปิดได้ไพ่รูปตราชั่ง ความหมายคือความยุติธรรมและไม่ยุติธรรม ซึ่งความหมายจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ไพ่ใบต่อไป
แต่เธอจำไม่ได้แล้วว่าคุณแอมเนี่ยเปิดไพ่อะไร
ครูเกรสบอกว่าเธอเปิดไพ่ดูดวงให้แอมครั้งสุดท้ายคือปลายปีที่แล้ว
ตอนนั้นก็นึกว่าแอมคงอธิษฐานเรื่องเงินหรือเปล่า เพราะว่างานที่แอมทำเนี่ยเกี่ยวกับเงินหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปล่อยเงินกู้หรือว่าวงแชร์
หลังจากนั้นเธอก็ไม่เจอแอมอีกเลยจน สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาแอมติดต่อมาอีกบอกให้ดูไพ่ให้หน่อย
ล่าสุดที่ติดต่อมาคือ แปด เมษายนนะคะ แต่พอดีครูเกรซบอกยังไม่ว่างดูให้จนกระทั่งมาเห็นข่าวคดีของคุณก้อยนี่แหละ ครับ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นแอมคนเดียวกันแต่พอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเท่านั้นแหละครูเกรซบอกว่านี่มันแอมเพื่อนฉันนี่นา
แล้วครูเกรสยังให้ข้อมูลกับทีมข่าวด้วยนะคะว่า แอมเคยชวนให้ครูเกรสลงทุนปล่อยเงินกู้ด้วยเมื่อเดือนสิงหาคมปี หกห้า
อะไรแบบเนี้ยแต่อันเนี้ยแล้วก็เหมือนเขาเร่งให้เราทำสัญญา
ให้ตัดสินใจวันนี้เลยว่า เอ่อ จะให้
ไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็คือไม่ได้ให้ เราไม่ได้รู้ว่าพฤติกรรมว่าเพื่อนเป็นแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าเหมือนแบบว่าเราเห็นว่าเขาก็มีความรู้สึกเรานะ
ที่เราเห็นการใช้จ่ายของเขาเวลาเราไปทำบุญกับเขา
ไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย คือเขามีเขาไม่ได้รู้สึกว่าเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ถามครูเกรสในฐานะที่เป็นเพื่อนสนิทมาตั้งแต่สมัยประถมว่า

คือถ้าดูตามข่าวเกิดสมมุติว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงนี่เขา
เขาถือเข้าขั้นว่าเป็นผู้ป่วยไหมอะครับ
ครูเกรสบอกว่าคือแอมเป็นคนปากร้ายนะแต่ไม่ได้เป็นคนลึกลับ
เก็บตัวหรือว่ามีพฤติกรรมที่บ่งชี้ว่าจะเป็นฆาตกรที่มีจิตใจโหดเยี่ยม
เท่าที่สังเกตคือแอมจะไม่ค่อยเล่นโซเชียล
อืม คือ แอมเนี่ยเขาชอบดูดวง ใช่ไหม ถ้ายังจำกันได้เนี่ยตอนที่เขาตามหาคุณก้อยกัน ค่ะ อ่า
แล้วสุดท้ายก็พบว่าคุณก้อยไปปล่อยปลาที่ราชบุรีกับแอมแล้วแอมก็ปล่อยให้คุณก้อยเขาเสียชีวิตไปเลยเนี่ย

ก็ไล่ตามหาจนเจอรถยนต์ที่คุณก้อยขับไปจอดเอาไว้แล้วก็นั่งรถของแอมมาตรงนี้
สุดท้ายตอนนี้กระเป๋าเงินสดราวสี่หมื่นมือถือสองเครื่องที่แอมเอาไปด้วยแล้วบอกเอาไปทิ้งเนี่ยยังหาไม่เจอนะฮะ

ความจริงแล้วญาติพี่น้อง เพื่อนคุณก้อยที่เขาช่วยกันตามหาหลักฐานต่างบอกความจริงคุณก้อยไม่ได้อยากไปนะ
ไปทำบุญไปปล่อยปลาอะไรที่แอมเขาชวนไปใน สิบสี่ เมษายน ถึงขั้นที่มีหลักฐานที่คุณก้อยเนี่ย ที่ทีมข่าวเราได้มาเนี่ยเป็นไลน์จากมือถืออีกเครื่องหนึ่ง
พบว่าสิบสามเมษายนที่ผ่านมาวันสงคราน คุณก้อยทักไปหาหมอดูคนหนึ่ง
เล่าว่ามีคนจะพาไปทำพิธีสวดเสริมดวงที่วัด
แล้วเขากำชับบอกห้ามบอกใครเลยนะว่าจะไปกับเขาไปที่ไหนอะไรยังไง ทำให้คุณก้อยเนี่ยกังวลมากก็เลยถามหมอดูว่าจะไปดีไหม

แล้วสุดท้ายมันก็เกิดเหตุขึ้นจริง
นี่ฮะแชทตรงนี้นะฮะฝั่งซ้ายหมอดูฝั่งขวาคุณก้อยนะครับสิบสามเมษายนหกหกนะฮะ
คุณก้อยนี่ส่งรูปแอมไปให้หมอดูดูด้วยนะ
บอกพี่คะคนที่หนูจะไปกับเขาพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะพาไปวัดแห่งหนึ่งจะอันตรายไหม
หมอดูบอกไปกับใครมีรูปไหม
คนนี้ค่ะพรุ่งนี้เขานัดออกตีสี่หนูจะไปดูดวงเหรอมันขึ้นมันขึ้นมาเกี่ยวกับพิธีบางอย่าง
นี่ฮะแล้วคุณก้อยก็บอกใช่ค่ะเขาจะพาไปทำพิธี
หนูควรไปดีไหมเหมือนพาไปสวดเสริมดวง
แต่หนูมีความกังวลว่าเขาบอกว่าอย่าบอกใครว่าไปไหนและอย่าบอกว่าไปกับเขา
เขาก็บอกว่ามันก็เป็นด้านสีเทาดำไม่ใช่พุทธคุณเหมือนแบบรักหลงเมตตาอะไรแบบนั้น
กำชับไว้ว่าอย่าบอกใครนะว่าไปทำอะไรไปที่ไหนและไปกับใคร
ข้อความสุดท้ายที่คุณก้อยคุยกับหมอดูคนนี้เนี่ย
คือสี่ทุ่มยี่สิบสองนาทีของวันที่สิบสามเมษายน
แล้วสิบสี่เมษายนเธอไปปล่อยปลากับแอมแล้วตาย
ท่านผู้ชมครับมีหนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตแล้วเขารู้จักกับแอม
ที่ญาติพี่น้องเขาออกมาตั้งข้อสงสัยอยู่เหมือนกัน
จากสิบกว่าคนเนี่ยนะฮะหนึ่งในนั้นคือผู้กองนุ้ยนะครับ
ร้อยตำรวจเอกหญิงการดานะฮะซึ่งเสียชีวิตเมื่อสิบสิงหาคมปี
ผู้กองนุ้ยเนี่ยตามข้อมูลบอกว่าเป็นคนออกทุนให้กับแอมเนี่ยไปเล่นวงแชร์ด้วย ค่ะ
ล่าสุดเราได้คลิปภาพจากกู้ภัย
ตอนที่ไปช่วยเหลือผู้กองนุ้ยในรถยนต์กันนะฮะลองไปดูนะครับ
ไม่แน่ใจว่าหายใจไหมอะขอไฟฉายหน่อยดิไฟฉายมีปะประตูล็อก พี่ พี่ พี่คุณ ต้องเปิด
กระจกให้ได้อะ เปิดประตูให้ได้อะคุณแต่เขากำมือสองข้างอะนะ เขากำมือสองข้างอะนะ เออใช่ใช่
เหมือนเก่งอะคุณ มีอาการช็อกตาลอยครับ

ไหม เช็คกำลังจับเผาอยู่ครับ ผู้หญิงหนึ่งรายนะครับ ยังมีไหม มีไหมไม่มีแล้วหรอ
สิงหาคมปีหกห้านะฮะสุดท้ายผู้กองนุ้ยวัยสามสิบหกปีเสียชีวิตนะครับ

ร้อยตำรวจเอกหญิงการดานะครับท่านผู้ชมครับ
กู้ภัยพยายามช่วยเหลือนะฮะ

เป็นที่ปรึกษามูลนิธิวินวิน
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์เสียชีวิต
อย่างปริศนาของคุณก้อยเนี่ย

ผู้กองนุ้ยด้วยร้อยเอกหญิงการดา
ลักษณะเหมือนกับเคสของก้อยเลย

ร้อยตำรวจเอกหญิงการดาทราบว่า
หลังจากที่เสียชีวิต

ที่สนิทกับแอมมาขอตรวจสอบ

และโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
อ้างว่าจะเอาไปตรวจสอบรายชื่อลูกหนี้

เพราะก่อนหน้านี้มันยังใช้ได้ปกติ

เขาไม่ใช้ทันเขาไม่ใช้อยู่แล้ว
เขาซ่อมทันทีหรือไม่ก็เปลี่ยนใหม่เลย
ตามภาษานิสัยของคนเป็นตำรวจ

วินวินลงพื้นที่ไปหาข้อมูลเรื่องนี้นะฮะ
มีตำรวจรายหนึ่งพยายามมาห้าม

ตั้งข้อสงสัยว่ามันมีพิรุธไหมมีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธ
คอยช่วยเหลือแอมอะไรยังไงหรือเปล่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต
ปริศนาของใครหลายคนเนี่ย มันเป็นแค่แอมคนเดียวหรือเปล่า
หรือมีใครมากกว่านั้นหรือไม่ วันที่ทางครอบครัวของร้อยตำรวจเอกหญิงการดา
สวดพระอภิษฐรรมศพ แอมกับอดีตสามีที่เป็นรองภูมิกับ รวมทั้งตำรวจคนอื่น
มาร่วมงานศพด้วย แล้วทางญาติเนี่ยยอมรับว่าก่อนหน้านี้
ร้อยตำรวจเอกหญิงการดา กับแอมเนี่ยรู้จักกันเพราะทำธุรกิจ เท้าแชร์ด้วยกัน
รายชื่อเท้าแชร์ของร้อยตำรวจเอกหญิงการดามีมากกว่าสิบวง
มูลค่าเนี่ยรวมกันกว่าแปดแสนบาท หลังจากร้อยตำรวจเอกหญิงการดาเสียชีวิต
แอมเนี่ยได้นำเงินเท้าแชร์มาให้ครอบครัวผู้เสียชีวิต
แต่ตอนนั้นไม่มีใครทราบเงินที่แท้จริงว่าเท่าไหร่กันแน่ แล้วแอมเนี่ยเอามา
ให้กับครอบครัวเนี่ย เท่าไหร่ก็ยังไม่มีใครทราบจำนวนที่แน่ชัด
ว่าวันนี้ไม่ว่างเนื่องจากต้องไปมหาชัยเพื่อจะไปซื้อทอง
แต่ไม่ได้บอกว่าจะไปกับใครก็เลยเชื่อว่ามันมีการวางแผน

เป็นเรื่องบังเอิญไหมทั้งทั้งหกเจ็ดเคสแล้วนางสาวแอมอยู่ด้วยตลอด
เป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับคนที่เสียชีวิต
อันนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจเขาตรวจสอบอีกทีนึง
เรามองว่าเรามองได้สองอย่างคือ อาจจะมีคนที่ร่วมด้วยหรือเปล่า
ซึ่งเราสงสัยเคสของผู้กองนุ้ยเพราะมีตำรวจสองสามนาย
กลุ่มนี้เขาบอกว่าสนิทกันกับคุณนายสนิทกันกับผู้กองนุ้ยเนี่ย
มักจะเข้ามาบ้าน แล้วก็เข้ามาบอกพ่อแม่ตลอดว่า
อย่าให้ข้อมูลกับนักข่าว
แม่ก็พาไปดูรูปของลูกสาวนะฮะตอนที่ถ่ายรูปเอา
ไว้ บอกว่าแม่คิดถึง
นะลูกเนี่ย บอกว่า พี่ค่ะ เออยิ้มมันจะ ร้องไห้สิ อืม บอกว่าแม่รักลูกก้อนลูกแม่ก่อนจะไปเขากอดแม่กอดน้อยก่อน หลังจากก่อนที่จะเสีย เนี่ยตอนหลังยิ่งกอดที่ ยายน่าจะได้ลูก วัฒนาน้อย อืม แล้วเขา ยิ้มสวยมากเลย ไหม ได้ อ่า ยิ้มยิ้มสวยอืม โอ้
แม่ไม่เอาเรื่องเขาหรอก แต่ให้อยู่สุดตะเวนตกรรมของเขาไปต้องรับกรรมไป

ทำให้ที่คนเราไว้ใจอย่างเงี้ย

ถ้าเริ่มจากคุณก้อยนะถ้าไม่มีคุณระพีชำนาญเรือ
ที่เป็นพี่ชายรุ่นพี่คนสนิทของคุณก้อย
เขาช่วยตามหาตั้งแต่ยังตามหาไม่เจอว่าเอ๊ะคุณก้อยไปกับใคร
ทรัพย์สินอยู่ตรงไหนเอ้าแอมทำไมถึงบอกไม่ได้ไปด้วยอะไรเนี่ย

ใช่ค่ะเป็นคนตามสืบใช้คำนี้เลยดีกว่าเพราะตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ครอบครัวคุณก้อยติดต่อคุณก้อยไม่ได้แล้วไม่รู้หายไปไหน
แล้วสุดท้ายเนี่ยแม้กระทั่งเจอแอมแล้วแล้วแอมยังปฏิเสธอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
คุณระพีเนี่ยเป็นคนพาครอบครัวของคุณก้อยเนี่ยไปร้องขอความเป็นธรรมทางคดีกับทางบิ๊กโจ๊ก
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นี่พาญาติของผู้ที่เสียชีวิตแล้วสงสัยเนี่ยมาอีกใช่ไหม
ถูกต้องค่ะพาครอบครัวของคุณจันทรัตน์วงไกรศิลป์อีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตนะคะ ครับ
พาครอบครัวมาให้ข้อมูลกับตำรวจที่สโมสรตำรวจกรณีของคุณจันทรัตน์เนี่ย
เสียชีวิตเดือนสิงหาคมปีหกห้าค่ะ ซึ่งสามีของคุณจันทรัตน์เนี่ยเขาเล่าบอกว่า
ภรรยาเขาเนี่ยรู้จักกับแอมผ่านกลุ่มเพื่อนที่อยู่ในทีมประกันชีวิตที่ราชบุรีเมื่อปีหกห้านี่แหละ
แล้วก็ร่วมกันทำธุรกิจปล่อยเงินกู้ วันเกิดเหตุคือ สิบห้า สิงหาคมปี หกห้า
โมงเช้าแอมนัดภรรยาเขาไปเจอที่ปั๊มน้ำมันในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรี
ซึ่งภรรยาบอกเพื่อนบ้านบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปหาเพื่อนชาวราชบุรี อืม
ประมาณสักสิบสิบเอ็ดโมงภรรยากลับมาถึงบ้านก็บ่นให้เพื่อนบ้านฟังบอกอืม
รู้สึกอาการไม่ค่อยดีเลยอะเออเดี๋ยวไว้ค่อยมาคุยกันนะเดี๋ยวขอไปพักในบ้านก่อน
จนเที่ยงตรงตัวเขาสามีกลับมาถึงบ้านเห็นภรรยานอนคว่ำหน้าสภาพตัวเขียวช้ำ
มีเลือดและน้ำลายไหลออกจากปากเขาตกใจมากก็รีบโทรแจ้งหนึ่งหกหก
กู้ภัยมาถึงก็พยายามปั๊มหัวใจกำลังจะพาไปส่งโรงพยาบาลอยู่แล้วอะค่ะ
ไม่ทันนะคะเสียชีวิต ตอนแรกเขาไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่าก่อนหน้านี้ภรรยาก็บ่นปวดหัวมาสองวันแล้วและปกติก็ไม่ได้เห็นว่ามีโรคประจำตัวอะไร
แต่พอมาเห็นข่าวของแอมเนี่ยเขาบอกโอ้โห นี่เมียเขาก็น่าจะเป็นหนึ่งในเหยื่อของแอมแน่
ถามว่าความสัมพันธ์ของเมียเขากับแอมเป็นยังไง ก่อนหน้านี้ คุณจันทรัตน์เนี่ย
เคยลงทุนให้แอมเอาเงินไปปล่อยเงินกู้เจ็ดหมื่นบาท ครับ ถามว่าทำไมเขารู้ ก็เขานี่แหละ
เป็นคนไปกดเงินมาจากธนาคารเป็นคนไปเบิกมาให้เอง
แล้วเงินจำนวนนี้กำลังจะได้รับเงินปันผลสิ้นเดือนสิงหาคมปีหกห้าอยู่แล้ว
กำลังจะได้รับปันผลจากแอมอยู่แล้วแต่ภรรยามาเสียชีวิตก่อนในวันที่สิบห้า
แต่เงินส่วนนี้โอนไปให้บุคคลอีกคนนึงที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
และหลังจากนั้นสามวันเมียเขาก็ตาย
สิ่งที่น่าสงสัยเหมือนกับหลายเคสก็คือแอมไม่เคยมาร่วมงานศพ
แล้วพอสามีทวงถามไปว่าแล้วเงินเจ็ดหมื่นบาทที่ว่าให้ไปปล่อยกู้อยู่ไหน
บอกแอมไม่รู้เรื่องค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องการให้ให้ให้เงินไปสำหรับการฝากฝากในการขอขอแบบเป็นดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยฮะ

สำหรับสำหรับที่ที่ผมทราบนะครับ
อีกก็คือที่ที่โอนไปก็คือสองหมื่นหกพันแปดร้อยก็คือ อีกอีกก้อนหนึ่งครับ
ก้อนแรกที่ว่า โอนเงินเจ็ดหมื่นเนี่ยผมผมผมรับทราบ
ว่าผมเป็นคน ไปธนาคารมาเองครับ ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรตอนนั้นได้หารือ
ก็คือที่ว่าบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องการ ปล่อยเงินกู้เนี่ยครับ
ท่านผู้ชมครับหลังการเสียชีวิตของคุณก้อยเนี่ยนะฮะเมื่อสิบสี่เมษายนนะนะ
ทีแรกเขาก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรู้แค่ว่าเขาตามหากันไม่เจอ
แล้วก็มีการแจ้งเหตุว่าไปเสียชีวิตอยู่ที่ราชบุรี รถก็ไม่เจอ
ญาติพี่น้องช่วยกันตามหาจนคุณระพีเนี่ยแหละ
ซึ่งเป็นผู้ที่คุณก้อยเนี่ยเขานับถือเหมือนพี่ชาย
แล้วครอบครัวคุณก้อยก็ไว้ใจมากมาช่วยตามหาตามสืบ
ทีแรกได้กล้องวงจรปิดก่อน เห็นแอมแต่แอมก็ยังไม่ยอมรับใช่ไหม ค่ะ ใช่
วีออสกับแอมเนี่ยจนไปเจอรถจอดอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
แล้วก็ทำให้รู้ว่าหน้าบ้านหลังนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านรู้จักกับแอมก็ไล่ไป
จนไปได้ข้อมูลต่างคุณระพีก็ถามแอมไป
เพราะว่าทรัพย์สินของคุณก้อยก็หายไปทั้งกระเป๋าแบรนด์เนมเงินสดสี่หมื่นกว่า
โทรศัพท์มือถือด้วย แอมเนี่ยทีแรกปฏิเสธบอกไม่ได้เอาทรัพย์สินของคุณก้อยไปนะฮะ
อ้างว่าระหว่างทางคุณก้อยเนี่ยแวะบ้านเพื่อนเอาของไปฝากไว้
จนสุดท้ายเค้นไปเค้นมาแอมยอมรับว่าเอาทรัพย์สินไป
อ้างว่าเอาไปทิ้งนะ เดี๋ยวฟังนะฮะคุณระพีบอกนี่มีคลิปเสียงไว้หมดเลย
ตั้งแต่สิบหกเมษาสิบเจ็ดเมษาสิบแปดเมษาบันทึกเอาไว้หมดเลย
นี้นะอะไรเงี้ยเมื่อกี้หนูขอ ไอ้เรื่องแค่กระเป๋าเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าแอมรัก

จะพยายามหาให้ได้มากที่สุดคือหนูก็อยากแสดงเจตนาว่าไอ้การที่หนูทิ้งเนี่ยคือมันไม่ดูก็ ทุกอย่างอะก็มัน หมดแต่อะไรที่ทำได้ตอนนี้คือหนูก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อน

เอาละสุดท้ายเนี่ยคดีหลักนะขณะนี้ที่แจ้งข้อหากันไว้คือคดีของคุณก้อย
ใช่ค่ะ และแอมยังปฏิเสธอยู่นะ คดีมันจะไปยังไงต่อ
ถ้าพูดถึงแนวทางคดีนะคะแน่นอนว่าตอนนี้คนที่ดูอย่างเต็มตัวก็คือบิ๊กโจ๊กเนาะรอง
บตรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะสำหรับความคืบหน้าทางคดีเนี่ย
เดี๋ยววันศุกร์จะนัดหมายให้พนักงานสอบสวนทุกคดีมาประชุมรายงานความคืบหน้าพร้อมกันที่สโมสรตำรวจ
และคดีนี้ไม่ตัดจบที่แอมนะคะแนวทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ยจะอยู่บนการตั้งสมมุติฐานว่า
มีใครให้คำปรึกษาหรือให้การสนับสนุนหรือไม่และถ้ามีคือด้านไหนบ้าง
คือมันคงไม่ใช่จบแค่แอมคนเดียวอย่างนี้หรอ

ตอนนี้เขาบอกว่าเขารู้แล้วนะว่าแหล่งซื้อไซยาไนท์อยู่ที่ไหน
และตรวจสอบประวัติดูนี่ค่ะ

เปิดร้านขายยาอยู่ในอำเภอโพธารามราชบุรี
ตอนนี้สั่งการชุดสืบสวนเข้าค้นแล้วก็หาหลักฐานแล้วนะคะ
พี่สาวมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าลองไปฟังบิ๊กโจ๊กนะคะ
ถามว่าเอ๊ะไซยาไนด์นั่นมาจากไหนนะ พี่สาวของแอมเนี่ยเป็นเภสัชนะอยู่ที่ราชบุรี นะเปิดร้านขายยา วันนี้กำลังให้เจ้าที่สืบสวนไปเข้าไปค้นอยู่ นะว่าจะได้อะไรบ้าง นะครับเพราะเรามองว่ายาเนี่ยหรือการเรียนรู้เรื่องยาเนี่ยน่าจะมาที่ที่ นะครับนะนะวันนั้นอันนี้คือเบาะแสที่เขาให้การ ทีนี้ก็มีหลายคนทวงถามเรื่องประเด็นการทำงานของพนักงานสอบสวนว่า
แต่ละเคสที่ผ่านมาเนี่ยมันทำไม่ละเอียดไหมหรืออย่างไร
โจ๊กก็บอกว่าก็ต้องยอมรับแหละว่าทางปฏิบัติมันทำได้ไม่ทั่วถึงจริง
เพราะว่าพื้นที่ห่างไกลบางทีก็ไม่ได้มีแพทย์นิติเวศหรือว่าแพทย์ชนสูตรนะคะ
พนักงานสอบสวนก็เลยต้องยึดเอาตามเจตนารมณ์ของญาติของครอบครัวผู้ตายว่าติดใจการเสียชีวิตไหม
คือบางทีมันมีเหตุลักษณะแบบนี้ เสียชีวิตเพราะหายใจระบบหายใจล้มเหลว

มือดำตัวแต่พอญาติไม่ติดใจก็

ก็ทำพนักกิจอะไรกันไปพอตอนหลังมาสงสัย

ใช่ค่ะซึ่งก็อย่างที่บอกว่า
ส่วนใหญ่กรณีหัวใจล้มเหลวหัวใจวายเนี่ย

แล้วก็ไม่ประสงค์ให้ผ่าชนะสูตรไง
ก็เลยไม่ได้มีการชนะสูตรก็เลยทำให้บางทีเก็บหลักฐานมันเก็บไม่ได้
แต่ศพที่ผ่าชนะสูตรส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
แต่ตอนนี้อายัดศพของคุณก้อยเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
เพื่อรวบรวมพยาหลักฐานทางคดีแล้วค่อยมอบคืนให้กับญาติ
ส่วนข้อมูลเรื่องมูลเหตุการก่อเหตุ
ก็เชื่อยังคงอยู่ที่สองประเด็นหลักที่ตำรวจพูดไว้ตั้งแต่ต้นคือ
ฆ่าล้างหนี้กับประสงค์ต่อทรัพย์ค่ะ
มูลเหตุแน่นอนอันนี้ชัดเจนเป็นการฆ่าล้างหนี้
เพราะว่าเป็นลูกหนี้อย่าลืมว่าทุกคนเนี่ยนะครับที่เขาฆ่าเนี่ย

แล้วอีกคนก็คืออีกส่วนคือประสงค์ต่อทรัพย
นะเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าหนี้เขาหมด
แล้วทุกคนที่เขาฆ่าเนี่ยอย่าลืมนะครับรู้จักเขาหมด

คือขั้นตอนการรวบรวมพยานฐานที่จะทำให้ศาลเชื่อ
และศาลพิพากษาลงโทษเขา อันนี้สำคัญนะครับ
มันไม่ได้หมายว่าเราจับเขาไว้แล้วแล้วเราแถลงข่าวจบไม่ใช่นะ
วันนี้เราต้องลงลึกในรายละเอียดนะต้องเอาพยานฐานมามัดให้ได้
ต้องทำให้ศาลเชื่อต้องทำให้เกิดช่องว่าง
ไม่ไม่เป็นเหตุยกเว้นโทษผมขอเวลาสักสองสามวันนะ
วันศุกร์สิบโมงเนี่ยผมก็จะมีข้อมูลที่มากกว่านี้
มีข้อมูลจากพันธุ์ตำรวจเอกอเนกตังสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามนะคะ
เขาบอกว่าแจ้งข้อกล่าวหาแอมคือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ซึ่งตำรวจก็สอบปากคำตามรูปคดีและพยานหลักฐาน
ทีนี้เขาบอกว่ามันมีหลักฐานสำคัญคือไซยาไนท์ไง
นั่นน่ะมันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาบีบให้เขารับสารภาพเหรอ
ตำรวจว่าไงรู้ไหมคะยังไงฮะพอพูดถึงประเด็นเรื่องของขวดยาไซยาไนท์
ที่เจอที่หลังบ้านของนายแด้สามีที่เสียชีวิตไปเนี่ยครับ
แอมแย้งตำรวจว่าไงรู้ไหม ของกลางไม่ได้เจอที่ตัวของเธอ ว่ายังไง
เพราะฉะนั้นเธอปฏิเสธข้อกล่าวหา
แต่ตำรวจบอกว่าตำรวจมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดีนะคะ
เดี๋ยวรอดูกันต่อไปก็แล้วกันเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะฮะ